ไม่ใช่มนุษย์ทำกับเด็กได้อย่างนี้
ท่านผู้ชมครับห้าสิบสองวันนะครับ
คดีของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบ
ที่บ้านกกอกตำบลกกตุมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะฮะ
ยังไล่ติดตามจับกลุ่มคนร้ายอยู่นะครับ
ตอนนี้มีเรื่องใหม่เกิดขึ้นเป็นข้อมูลเกี่ยวกับชาวบ้านที่บอกว่า
เห็นรถแบ็คโฮคันสีเหลืองที่น้องชมพู่เนี่ยเขานั่งเล่นอยู่ที่บ้านเนี่ย
ก่อนจะหายตัวไปหายตัวไปแล้วมันก็ยังอยู่ตรงนั้นอยู่นะ

ก็เป็นชาวบ้านบางคนนะคะที่บอกว่าเห็นอยู่ที่ใต้ต้นมะม่วง
ตอนที่เป็นจุดสุดท้ายที่น้องชมพู่เล่นตรงนั้นน่ะ
แล้วไปพบศพสิบสี่พฤษภาคมตอนหายสิบเอ็ดพฤษภาคม
แล้วสิบหกพฤษภาคมมันไปอยู่บนเขาได้ไง
แถวที่พบศพนะฮะตรงนี้เดี๋ยวเราไล่ให้นะฮะ

แต่ดูความคืบหน้าเกี่ยวกับกรณีนี้ก่อนนะฮะ
ณีที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายยาเสพติด
เป็นบ้านสิบสองหลังในพื้นที่แถวแถวบ้านกกอกบ้านกกตูมเนี่ยนะฮะ ค่ะ
แล้วพาตัวไปสอบปากคำกันบ้านสิบสองหลังที่ไปค้นเกี่ยวเรื่องยาเสพติดเนี่ย
แต่ก็มุ่งเน้นถามเรื่องคดีน้องชมพู่ไปในตัวด้วย
เพราะคาดว่าคนร้ายอาจจะเป็นคนที่เสพยาเสพติดก็ได้
วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐ ไปเจอกับหนึ่งบ้านสำคัญนะฮะ
เขามีความสัมพันธ์เป็นเครือญาติกับพ่อของน้องชมพู่ด้วย
เป็นบ้านเป้าหมายที่ถูกตรวจค้นยาเสพติดเมื่อวันก่อนด้วย
บ้านของนางดนตรีทองมหาอายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นป้าของนายอนามัยวงศรีชาพ่อของน้องชมพู่
ซึ่งสามีของนางดนตรีเนี่ยคือนายหาศรีมณีวงศ์อายุห้าสิบห้าปีนะครับ
ศักดิ์ก็คือเป็นอ่าลุงเขยของนายอนามัยอืม
ในหาบอกกับคุณศักดิ์สิทธิ์ผู้สื่อข่าวของเราว่า
วันที่ตำรวจนำหมายค้นมาตรวจค้นที่บ้านก็ให้ความร่วมมือทุกอย่างนะครับ

จากนั้นตำรวจได้นำตัวไปสอบปากคำในพื้นที่ตัวจังหวัดมุกดาหาร
ตำรวจก็พาเขาไปนะครับเขาก็ไปเพราะเขาบริสุทธิ์ใจพร้อมที่จะพูดทุกเรื่อง
ทีแรกนึกว่าตำรวจจะพาตัวไปสอบถามเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด
นี่เป็นภาพของวันที่เจ้าหน้าที่มาตรวจค้นนะฮะบ้านหลังนี้
บ้านของนายหากับนางดนตรีนะครับ ป้าแล้วก็ลุงเขยของนายอนามัย
ในหาเนี่ยบอกว่าตำรวจพาไปหลังจากค้นบ้านไม่เจออะไรคิดว่าจะพาไปสอบเรื่องยาเสพติด
ไปไปมามาถามแต่เรื่องคดีน้องชมพู่ค่ะนะฮะ
ไปถึงเนี่ยตำรวจก็ถามว่าสิบเอ็ดพฤษภาคมวันที่น้องชมพู่หายตัวเนี่ย
ในหาเนี่ยทำอะไรอยู่ที่ไหนยังไงในหาบอกว่าก็บอกตำรวจไปว่าวันนั้นเนี่ย
พฤษภาคมเนี่ย ตอนเช้าเขาอยู่ที่บ้านบ้านหลังเนี้ยที่มาตรวจนี่แหละ
เพราะเขายังไม่รู้ข่าวเรื่องน้องชมพู่หายตัว
จนบ่ายสามรู้ข่าวว่าน้องชมพู่หายตัวไปเขาก็ขับรถกระบะ
ก็มากับภรรยานะมาที่บ้านน้องชมพู่ มาถึงก็ไปนั่งอยู่ที่แคร่หน้าบ้าน
ไปคุยกับพ่อแม่น้องชมพู่แต่ไม่ได้ออกช่วยตามหา
เพราะว่าเขาก็อายุเยอะแล้วแก่แล้วเดินไม่ไหวปวดหัวเข่า
ในหาบอกตัวเองอายุห้าสิบห้าแล้วเดินไม่ไหวนะฮะจนหกโมงเย็นตอนนั้นใกล้ค่ำแล้ว
ก็เลยขับรถกลับบ้านเพราะว่าเขามีหลานเก้าเดือนที่ไม่ได้เอามาด้วย
เขาก็ต้องรีบกลับมาดูนะครับส่วนเรื่องยาเสพติด
ยืนยันว่าไม่เคยเสพไม่เคยค้า ก็เลยไม่รู้ว่าจะให้ข้อมูลอะไรกับตำรวจ
สอบปากคำในวันนั้นเจ้าหน้าที่ใช้เวลาสอบปากคำเขาตั้งแต่เก้าโมงเช้า
แล้วก็ปล่อยกลับมาถึงบ้านเนี่ยราวหกโมงเย็นนะแต่ก็ไม่ใช่เขาคนเดียว
วันนั้นที่เข้าไปเนี่ยโอ้โหในหาบอกว่าในห้องสอบเนี่ยเห็นเป็นร้อยคน
ค่ะตำรวจพาตัวมาเยอะมาก
เมื่อวันที่สิบเอ็ดอยู่ตอนเช้าตอนบ่ายสามได้ทราบข่าวว่าน้องชมพู่หายแล้วผมก็ไป
ไปบ้านชมพู่บ้านแม่ชมพู่นะกับเมียผมผมเป็นคนขับรถ แต่ผมเดินบ่ได้ผมปวดอกเก่านะ
ผมมีผมก็ไปนั่งให้กำลังใจเขาอยู่ในบ้านก่อนแล้วไปหานะ
ซึ่งเป็นป้าของนายอนามัยพ่อน้องชมพู่เนี่ยบอกว่าวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
ที่น้องชมพู่หายตัวไปเนี่ยก็ได้ไปที่บ้านน้องชมพู่นะ
ไปถึงเธอกับสามีก็นั่งกันอยู่หน้าบ้าน
ก็ให้กำลังใจคนที่พยายามออกช่วยกันตามหา
เพราะว่าสองคนนี้เขาบอกว่าเขาก็เดินไม่ไหวอายุเยอะแล้ว
วันนั้นนะถ้าจะถามว่าเห็นรถแบ็คโฮสีเหลืองเนี่ยแถวบ้านไหม
ดนตรีบอกว่าไม่เห็นนะฮะ นี่เป็นภาพวันที่เขาออกตามหากันสิบเอ็ดพฤษภาคมเลยวันนั้นนะครับ
แต่นางดนตรีบอกว่าเธอก็ไม่เห็นเรื่องของรถแบ็คโฮสีเหลือง
ว่าจะถูกทิ้งเอาไว้หรือว่ามีหรือไม่มีนะเนื่องจากตัวเองเนี่ยก็ตาบอดข้างหนึ่ง
เลยไม่ได้สังเกตอะไรเป็นพิเศษนะครับแต่เชื่อว่าน้องชมพู่เนี่ยยังไงซะ
คงจะเดินขึ้นเขาไปที่ภูเหล็กไฟเองไม่ได้แน่ต้องมีคนพาขึ้นไปแน่นะครับ
แล้วก็หวังว่าตำรวจเนี่ยจะจับกลุ่มคนร้ายได้โดยเร็ว
แม่นั่งอยู่แค่หน้าบ้านไม่ได้ไปไหน
ไม่เห็นเพราะว่าแม่ตาบอดข้างหนึ่ง

คิดว่าต้องมีคนพาไปข้างบน

เด็กขนาดนี้นะขึ้นไปไม่ได้ ถ้าไม่มีคนอุ้มขึ้น
บ่มีบ่มีสงสัยแต่แต่เจ้าหน้าที่
คุณผู้ชมคะห้าสิบสองวันนี้เกือบสองเดือนแล้วนะคะ
ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่ยังจับคนร้ายไม่ได้
ดังนั้นก็มีบุคคลในข่าวหลายชื่อนะคะ
ชื่อของนายบุญทันอาจจะไม่ค่อยคุ้นเพราะว่าเพิ่งถูกพูดถึง
ช่วงสองสามวันที่ผ่านมาวันนี้ขอพูดถึงนายบุญทันค่ะ
นายบุญทันเป็นหนึ่งในคนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นบ้าน
ประเด็นเรื่องของยาเสพติดเมื่อวันที่สามสิบมิถุนายน
เป็นบ้านหนึ่งในสิบสองหลังบ้านของนายบุญทันอยู่ใน
หมู่บ้านกกอกหมู่บ้านเดียวกันกับน้องชมพู่
นายบุญทันคนนี้นะคะตอนที่เจ้าหน้าที่ไปค้นบ้านไปเจอกัญชา
เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไปดำเนินคดีข้อหาเรื่องของการเสพยาเสพติด
แล้วก็ได้รับการประกันตัวออกมาภรรยาไปยื่นหลักทรัพย์ ห้าพัน
บาทประกันตัวออกมาก็เลยได้ออกมาคุยกับทีมข่าวของเราเนี่ยค่ะ
คือกลับมาถึงบ้านช่วงกลางดึกเมื่อคืนนะคะ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐไปคุยกับนายบุญทันนายบุญทันเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
ประเด็นเรื่องของยาเสพติดที่ไปเจอกัญชาที่บ้านและประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของคดีน้องชมพู่
นายบุญทันบอกว่าตำรวจนำหมายไปค้นบ้าน
นายบุญทันก็ให้ตำรวจเข้าตรวจค้นบ้านเพราะบริสุทธิ์ใจ
พอตำรวจตรวจค้นไปเจอกัญชา ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมอยู่ใต้หมอน
นายบุญทันบอกว่าโอ๊ยเพิ่งนึกได้ กัญชานี้เก็บเอาไว้นานแล้วเก่ามากแล้ว
เก็บเอาไว้จนลืมเพราะว่าในอดีตยอมรับว่าเคยเสพยาบ้า
แต่ไม่ได้ขายแล้วก็เสพหนักจริงอยากจะเลิก
พอเลิกแล้วปวดท้องมวลท้องท้องร่วงเลยไปซื้อกัญชามาช่วย
กัญชาเป็นยาสมุนไพรช่วยรักษาอาการปวดท้อง
ก็เลยลองดูมาชงดื่มคล้ายกับน้ำชาแล้วอาการดีขึ้น
หลังจากนั้นก็ไม่ได้กินอีกเลยตำรวจไปค้นก็เลยเจอ
รับว่ากัญชาที่ค้นเจอ ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมที่ใต้หมอนเนี่ยเป็นของเขาจริง
เป็นยาเสพติดให้โทษประเภทห้าอันนี้คือภาพที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจค้น
ที่บ้านของนายบุญทันเมื่อสามสิบมิถุนายนนะคะ
ก็ถูกดำเนินคดีไปนอนคุกไปคืนนึง
ภรรยาไปประกันตัวออกมาก็เลยได้ออกมากลับมาบ้าน
แล้วก็ได้คุยกับทีมข่าวของเราอันนี้คือเรื่องของยาเสพติดที่เจอที่บ้าน
ส่วนเรื่องของคดีน้องชมพู่นายบุญทันบอกว่าตำรวจก็เค้นสอบนะคะ
แล้วสอบหนักกว่าประเด็นเรื่องของยาเสพติดซะด้วยซ้ำ
นายบุญทันบอกว่าก็บอกไปตามความเป็นจริงเพราะว่าเขามีหลักฐานทุกอย่างอะ
รูปถ่ายที่บันทึกไว้ในโทรศัพท์มือถือมีอยู่หกรูป
เป็นเหตุการณ์ที่บันทึกเอาไว้วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
วันที่น้องชมพู่หายตัวไปมีอยู่สองภาพนะคะ
แล้วก็วันที่สิบห้าพฤษภาคมอีกสามภาพ
คือภาพเหล่านี้ที่นายบุญทันบอกว่ามันเป็นหลักฐานชัด
เพราะเขาสามารถยืนยันได้ว่าในวันและเวลาดังกล่าว
เขาอยู่ที่ไหนยังไงบ้างเขาบอกเนี่ยอยู่ในมือถือหมดเลย
บอกตำรวจไปหมดแล้วให้ตำรวจดูไปหมดแล้ว
วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมวันที่น้องชมพู่หายตัวไป
นายบุญทันบอกว่าวันนั้น ได้โทรศัพท์คุยกับนายแอ๋มนะคะ
ประมาณเก้าโมงเช้าตอนนั้นในแอ๋มไม่รับสาย
แล้วก็โทรอีกครั้งจนในแอ๋มรับสาย
แล้วก็คุยกันค่ะถามว่าทำอะไรอยู่อยู่ไหน
หยอกกันตามภาษาคนสนิทเหมือนกับญาติพี่น้องอะค่ะ
แอ๋มก็เป็นอีกคนนึงที่ตำรวจเรียกไปสอบปากคำเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่นะคะ
นายแอ๋มก็บอกกับเราเหมือนกับที่นายบุญทันบอกนะ ใช่
ว่าวันนั้นเนี่ยมีนายบุญทันก็โทรมาหาสองครั้งครั้งแรกไม่ได้รับ มารับครั้งที่
นายบุญทันก็เลยเปิดมือถือให้ดูเลยอะค่ะว่าเขาโทรหากันจริง
เขาบอกว่าพอโทรหาครั้งที่สองเราได้คุยเนี่ยนะคะคุยกันเสร็จก็ขับรถไปที่สวน
เพราะว่ามีพึ่งมาทำรังจะไปดูว่ารังพึ่งมันใหญ่ขนาดไหนเผื่อจะได้ไปเก็บพึ่ง
พอไปถึงก็ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายรูปรังพึ่งที่อยู่บนต้นไม้สองภาพ
ตอนแรกตั้งใจว่าจะส่งภาพให้ญาติดูแต่ไม่ถนัดเรื่องมือถือก็เลยไม่รู้จะส่งยังไง
ก็เลยได้แค่ถ่ายภาพเอาไว้เขาก็เปิดมือถือให้ทีมข่าวของเราดูอีก
ว่านี่ไง ภาพนี้อยู่ในมือถือของเขา จากนั้นนายบุญทันบอกว่าก็ขับรถกลับบ้าน ครับ
สังเกตเห็นคนเดินในหมู่บ้านเต็มเลยค่ะก็เลยไปถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ถึงรู้ว่าน้องชมพู่หายตัวไป ในช่วงที่ตามหาเนี่ยค่ะน่าจะเป็นช่วงหลังสิบโมงนะคะ
นายบุญทันบอกว่าก็เจอแอ๋มคนก็เริ่มมามากขึ้นเรื่อยมีคนจากบ้านกกตูม
หมู่บ้านใกล้เคียงก็มาช่วยกันตามหาน้องชมพู่หลังจากนั้นก็ขับรถไปที่บ้านของน้องชมพู่
จอดรถตรงเปรย์หน้าบ้านน้าตายเจอพ่อของน้องชมพู่ยืนอยู่ก็ถามพ่อว่าน้องหายไปทางไหน
พ่อน้องชมพู่ก็บอกว่าน้องเดินเข้าป่าละมั้งเพราะเห็นรอยเท้าน้องอยู่แถวแถวสวนยางหน้าบ้าน
นายบุญทันบอกว่าผมก็ไปช่วยนะผมไปช่วยตามหาแต่ก็หาไม่เจอก็กลับมาหาพ่อน้องชมพู่อีกรอบหนึ่ง
ถามว่าเห็นรอยเท้าจริงไหมพ่อของน้องชมพู่ตอบกลับนายบุญทันไปว่า
ชักไม่แน่ใจว่าใช่รอยเท้าของน้องชมพู่หรือเปล่า นายบุญทันบอกว่าหลังจากนั้นก็เลยกลับบ้าน ครับ
วันที่สิบเอ็ดวันที่รู้ว่าน้องหายเนี่ยพี่อยู่ไหน

ผมมีไลน์อยู่ในโทรศัพท์หลังจากผมถ่ายภาพเสร็จนะผมในความรู้สึกว่าผมอยากส่งภาพให้คนนู้นอยากส่งภาพให้คนนี้ส่งกันยังไง
ผมเพื่อจะเข้ามาถามว่าคนที่ทำเป็นเด็กวัยรุ่นเขาอาจเก่งนะแต่เราไม่เป็น
ก็เพื่อว่าส่งยังไงทำยังไงผมกำลังขี่รถเข้ามาเพื่อจะมองหาคนที่จะทำให้
บังเอิญคนในปากซอยน้องชมพู่น่ะมันเยอะ ผมเลยคิดว่าเกิดอุบัติเหตุหรือบ้างหรือไงเนี่ย
ผมก็เลยไปจอดรถตรงนั้นแล้วก็เลยถามถึงรู้ว่าน้องชมพู่หาย
นั้นผมก็ไม่ได้กลับบ้านแล้วผมก็ขี่รถขึ้นไปบ้านพ่ออนามัยนั่นแหละ
ไปผมก็ไปถามพ่ออนามัยก่อนคนแรกเลยล่ะผมถามว่ามันหายยังไงเป็นยังไงตอนไหน
พ่อก็บอกว่าเพิ่งมาจากสวนตอนตอนหายอยู่กับเอ้ย
คือสดิ้งคิดว่ามันไปทางไหนแกบอกว่าเห็นร่องรอยอยู่บ้างว่าเดินเข้าไปทางสวนไล่มันนี่แหละ
เห็นร่องรอยเห็นร่องรอยใครรอยเท้ารอยเท้าเด็กครับ
แล้วใช่รอยเกิบลูกหรือไม่พ่อบอกว่ายังไม่มั่นใจสักเท่าไหร่
เพราะว่าก่อนหน้านั้นพี่สาวสดิ้งแล้วก็เพื่อนเขาน่ะได้ช่วยตามหาก่อนหน้านั้นแล้ว
แล้วถามว่าคิดว่าน้องชมพู่จะไปทางไหนพ่อมั่นใจว่าชมพู่เนี่ยไปทางนี้แน่นอน
แกบอกว่าแน่นอนแกบอกว่าอย่างนั้นจริงเลย
นี่นะคะนายบุญทันก็เล่าถึงวันที่น้องชมพู่หายตัวไปวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมทีนี้ค่ะ
นายบุญทันก็เปิดภาพในโทรศัพท์มือถือวันที่สิบห้าพฤษภาคมให้ทีมข่าวของเราดู
เพราะว่าทีมข่าวของเราก็ถามต่อว่าอ้าววันที่น้องหายไปช่วยตามหา
แล้วพบศพน้องคือสิบสี่พฤษภาคมหลังจากนั้นแล้วยังไงต่อ
นายบุญทันบอกว่าก็วันที่สิบห้าพฤษภาคมเนี่ย
พอพบศพน้องชมพู่แล้วเนี่ยนะเขาก็ช่วยตำรวจหาหลักฐานนะ
ถ่ายภาพเอาไว้ด้วยสามภาพอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
นายบุญทันบอกว่าภาพทั้งหมดนี้ให้ตำรวจดูหมดแล้วนะคะ
ตำรวจเรียกตัวนายบุญทันไปสอบปากคำหกครั้ง
ครั้งแรกคือมาสอบถึงที่บ้านสามครั้งหลังคือพาไปสอบสวน
หลังจากให้ข้อมูลไปหมดแล้วเรื่องของน้องชมพู่
นายบุญธันบอกว่าตอนนี้สบายใจเพราะว่าในมุมของเขาเนี่ย
มันน่าจะหมดแล้วนะไม่มีเรื่องข้อคอรหาอะไรเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่แล้ว
ส่วนเรื่องของยาเสพติดก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่ง
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไปค้นเจอเขาก็ยอมรับก็ถูกดำเนินคดีไป
ส่วนถ้าถามว่าแล้วคนร้ายที่ทำน้องชมพู่เนี่ยคือใคร
นายบุญทันบอกว่าก็เชื่อว่าไม่น่าจะใช่คนในพื้นที่
เพราะอดีตตัวเองเคยเป็นอบตมาสองสมัย
รู้ดีว่าคนในพื้นที่เป็นยังไงเชื่อว่าคนทำเนี่ยต้องเป็นคนนอกพื้นที่
ถ้าน้องเดินไปเองผมก็เคยคิดว่า น้องหลงเดินเองล่ะทำไมรองเท้าเกือบเกือบไม่ใช่เกือบคีบนะมันเป็นรองเท้าสุบเข้าไปนะ มันไม่หลุดนี่มันมันเป็นไปได้ผมโตแล้วผมเดินยังหลุดนะอ่าผม ตรงนี้มาแย้งในสมองและประเด็นที่สองก็คิด
ว่าถ้าคนอุ้มเด็กไม่ดิ้นหรือไง ถ้ามันดิ้นแหละรองเท้าล่ะมันมันจะไปด้วยกันไหม
ผมคิดว่ามันต้องตกนู่นตกนู่น
แล้วคนที่อุ้มมันทำไมถึงใจเย็นพอ
ไปเก็บรองเท้าข้างนั้นเก็บข้างนี้แล้วมารวมกันแล้วก็ถือไป
นี่คือข้อมูลแล้วก็การยืนยันจากคนที่ถูกตำรวจตรวจค้นบ้าน
เรื่องของเป้าหมายยาเสพติดว่าจะเกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่หรือเปล่า
เขายืนยันกับเรานะฮะไปมาสองหลังวันนี้

ตำรวจก็ไปลุยตรวจค้นแล้วก็หาหลักฐานเพิ่มเติมเรื่องนี้ด้วยนะครับ

วันนี้มีผู้ที่เป็นหมอทรงนะเป็นร่างทรง
ค่ะ อยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะ แต่ว่าเขาได้โทรศัพท์ติดต่อมานะฮะตอนที่ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่บ้านคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ก็เหมือนกับทุกๆวันแล้วฮะจะติดต่อผ่านมาทางคุณแม่คุณพ่อน้องชมพู่เยอะแยะไปหมดนะครับ อืม
วันนี้เขาติดต่อมาแล้วเขาบอกว่าเขาอยากให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวของเรา
คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราก็เลยได้คุยด้วย
หมอชัยบอกว่าเป็นหมอทรงอยู่ชนบุรีนะครับ
อยากให้รายละเอียดเกี่ยวกับคนร้ายที่ทำร้ายน้องชมพู่นะฮะ
คุณนฤทธิ์ก็ถามหมอชัยว่าเอาแล้วคนร้ายคนนี้เนี่ย
รูปร่างลักษณะหน้าตาเป็นยังไงล่ะ
หมอชัยบอกว่า จากที่ตัว เองเป็นหมอทรงนะแล้วก็ได้นั่งดูเนี่ย หายตัวหนี
ตัวเองมีความสามารถก็คือเปิดตาทิพย์แล้วนิมิตเห็นคนร้ายได้
ช่วยปิดคดียากทั่วประเทศมาแล้วกว่าสี่สิบปี
คดีน้องชมพู่เขานิมิตเห็นชัดเจนจากการนั่งสมาธิ
โดยบอกว่าคนร้ายลงมือคนเดียวนะฮะมีคนเดียว
ลักษณะคนร้ายใส่เสื้อสีกรมท่าแขนสั้นนะครับ
ช่วงเกิดเหตุวันนั้นสิบเอ็ดพฤษภาคมประมาณเก้าโมงเช้า
คนร้ายสะพายเป้เข้ามาด้วยมาที่บ้านที่น้องชมพู่นั่งเล่นอยู่
แล้วก็อุ้มเลยลักพาตัวน้องชมพู่อุ้มวิ่งเข้าป่า
ระหว่างนั้นใช้มือปิดปากน้องชมพู่ไปด้วยเพื่อไม่ให้ร้อง
แล้วก็นำตัวน้องขึ้นรถจักรยานยนต์ที่จอดไว้กลางป่า
แล้วก็ ขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟจอดรถทิ้งไว้แล้วลงเดินต่อ
แล้วก็อุ้มน้องไปต่อซึ่งตอนนั้นน้องหมดสติไปแล้ว
อันนี้ หมอทรงที่ชื่อหมอชัยเขาอ้างกับเรานะ
หลังจากนั้นคนร้ายได้ทำพิธีเพื่อเอาดวงวิญญาณของน้องชมพู่
ไปทำกุมารทองไปทำลูกกรอกโดยหยิบเสื้อผ้าของน้องไปด้วย
เอาเส้นผมของน้องไปด้วยเพื่อนำไปทำพิธีต่อ
เพื่อจะได้กักขังดวงวิญญาณน้องชมพู่เอาไว้
นี่ฮะคุณนฤทธิก็ถามฮะด้วยความสงสัยว่า
เอ้าแล้วทำไม ถึงเลือกมาเอาชีวิตมาจับตัวน้องชมพู่ไปล่ะ
หมอธรรมที่ชื่อหมอทรงที่ชื่อหมอชัยบอกว่าเพราะน้องชมพู่เป็นเด็กผู้หญิงอายุสามขวบ
ถือว่าเป็นช่วงอายุที่กำลังบริสุทธิ์แล้วเป็นที่นิยมในกลุ่มคนเล่นคุณสัย
นี่เท่าที่นั่งดูเนี่ยคือไม่ได้เดินไปเองนะ มีคนอุ้มไปจากผู้ชายรูปร่างใส่เสื้อสีกรมท่ากางเกงดำอะ ครับ ใส่เสื้อสีกรมท่า แขนสั้นกางเกงสีอะไรครับ เสื้อกรมท่าแขนสั้น กางเกงสีดำใช่แล้วก็ผมผมผมผมผมก็จะไม่ค่อยตัด ผมลักษณะเป็นยังไงนะครับ
ลักษณะเหมือนเหมือนจะปล่อยจรปล่อยแล้วคือไม่ค่อยตัดรองทรงนั้นนะปล่อยปล่อยปล่อย ธรรมชาติงั้นนะแต่ แต่ไม่ยาวมากนะ อืมผมยาว ความ
สูงนี่สักประมาณเท่าไหร่ได้ครับอืม ความสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยที่
ที่อาจารย์นั่งดูนะอาจารย์ก็เห็นตอนนี้เหมือนเขาสะกดวิญญาณไว้อะนะครับ แล้วก็
แล้วเขาใช้พลังศาสตร์นะเหมือนพลังศาสตร์ตัวนี้เป็นพลังศาสตร์พลังศาสตร์ที่เกี่ยวกับพิธีมนต์ดำที่มันแรงมากอะนะ ครับหมอคือลักษณะมนต์ดำเนี่ยครับ
คือคนร้ายนี่ใช้พวกปลุกผีมา

ลักษณะเขาเด็กแต่ไปทำกุมารนะ ลักษณะคนร้ายที่อาจารย์เนี่ยคือเอารถเครื่องขึ้นไป อืมครับ เห็นขี่รถเครื่องนะเห็นขี่ไปคันเดียวรถเครื่องเก่าๆเหมือนเวฟขี่เก่าๆไปจอดในป่าแล้วก็เดินเอาอุ้มเด็กเดินขึ้นเขาไปนะ อืมอ๋อมันมีรถแบ็คโฮรถของเล่นด้วยอะครับหมอ เอาเอาเอาไปหยิบไป อ่าใช่ดังนั้นจะคงขึ้นไปด้วยกันนะ

แล้วแล้วคนที่ขึ้นไปทำเนี่ยต้องเป็นผู้เรียนศาสตร์

เอาวิญญาณน้องไปเพื่ออะไรครับหมอชัย เอาไปทำศัยศาสตร์นะครับวิญญาณในการ
ทำไมต้องเลือกเอาน้องชมพู่ล่ะครับ
ว่าน้องชมพู่นั้นคือเด็กอายุในระดับสามขวบแต่ถึงครับจิตเด็กมันบริสุทธิ์ไง
การทำพิธีมนต์ดำเนี่ยคือมันจะมีพลังภาพมากกว่าเด็กธรรมดา
ที่ว่าที่ที่ที่ว่าเริ่มมีกิเลสแล้วอะ
ก็จะเหมือนกับข่าวที่นำเสนอกันมาตลอดนะ
เรื่องหลักฐานเสื้อเส้นผมอะไรของเด็กนะครับก็แล้วแต่ความเชื่อแล้วกันนะครับทุกผู้ชมครับ
หมอชัยคนนี้บอกว่าหากพ่อกับแม่น้องชมพู่
ยังไม่ยอมทำอะไรนะไม่ยอมมาถวายหมูแล้วก็ไก่
เพื่อให้เจ้าป่าเจ้าเขาเปิดทางเนี่ยดวงวิญญาณของน้องชมพู่ก็จะ
ไม่มีวันหาทางลงจากเขามาถูกเพราะว่าคนร้าย
ใช้มนต์ดำเนี่ยขังดวงวิญญาณของน้องเอาไว้
คุณแม่น้องชมพู่ก็เลยไม่ค่อยอยากฟังไงเวลามีคนโทรมาอะไรมาก็จะให้ผู้สื่อข่าวเนี่ยคุณนฤท
ให้ช่วยฟังให้ตลอดอะนะฮะแล้วก็ยังบอกว่า
มีเพียงแค่ปู่สมิงพรายใส่ชุดสีขาวแค่คนเดียวเท่านั้น
ที่คอยคุ้มครองดูแลน้องชมพู่อยู่แล้ววิญญาณเนี่ยมีผี
หลายตัวล้อมรอบคอยกั้นเอาไว้หมอชัยบอกว่า
ได้พยายามสวดมนต์คาถาช่วยอยู่ทุกวันแต่ด้วยวิชาอาคมของคน
ร้ายแข็งแกร่งมากก็เลยสู้ไม่ได้แต่เชื่อว่ามนต์ดำของคนร้ายจะเสื่อมลง
หลังวันเข้าพรรษาคือหกกรกฎาคมนี้ คนร้ายจะถูกพลังแห่งคุณธรรม
แล้วก็ พลังแห่งคุณธรรมเนี่ยจะเริ่มมีพลังขึ้นมาหลังวันเข้าพรรษา
วิชาของคนร้ายจะอ่อนแอลงนะครับตอนนั้นแหละตำรวจจะจับคนร้ายได้
นี่เอาเป็นว่าเขาบอกว่าอย่างนี้หลังหกกรกฎาคมวันเข้าพรรษา
ตำรวจจะจับคนร้ายได้ หมอชัยยังให้คาถาเปิดภูเหล็กไฟ
แล้วก็คาถาปราบมารกับคุณนฤทธิบุญนิ่ม แล้วก็คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ด้วยนะครับ
หากคุณนฤทธิ์หรือใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับน้องชมพู่ท่องคาถานี้
หมอชัยบอกว่าจะทำให้ตำรวจเนี่ยจับคนร้ายได้ง่ายแล้วก็ไวขึ้น
ตอนนี้ที่เห็นอยู่นะตอนนี้เจ้าที่เขาดูแลรักษาอยู่ขุนเขานะ อยู่ขุนเขา ใช่ตอนนี้อยู่ที่ขุนเขายัง

คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของรถแบ็คโฮสีเหลืองที่เป็นรถเด็กเล่นนะคะ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งในประเด็นสำคัญที่วันนี้ตำรวจขยายผลต่อ
คือรถแบ็คโฮเด็กเล่นเนี่ยค่ะไปพบอยู่ข้างศพของน้องชมพู่ห่างกันสักประมาณสามร้อยเมตร
แต่ไปเจอเนี่ยคือวันที่สิบหกพฤษภาคมคือน้องหายไปวันที่สิบเอ็ด
พบศพวันที่สิบสี่เขาก็พยายามหาหลักฐานแถวจุดที่พบศพก็ไปเจอรถแบ็คโฮคันนี้ในวันที่สิบหกพฤษภาคม
แต่คำถามก็คือทำไมถึงมีชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกว่าหลังจากน้องชมพู่หายตัวไปในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ยนะ
ช่วงจังหวะที่เขากำลังตามหาน้องชมพู่กันอยู่รถแบ็คโฮเด็กเล่นคันสีเหลืองคันนี้ยังอยู่ในจุดสุดท้ายที่น้องชมพู่นั่งเล่นอยู่เลย
ใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้านน้าตาย แล้วอ้าวทำไมวันที่สิบหกถึงไปอยู่บนภูเหล็กไฟห่างจากจุดที่พบศพน้องชมพู่ประมาณสักสามร้อยเมตร ครับ
คนที่เขาอยู่ในพื้นที่แล้วเขาเห็นเขาบอกว่าไม่รู้ว่าคนร้ายมีการหยิบไปไปวางบนภูเหล็กไฟเพื่อเป็นการจัดฉากหรือเปล่า
เดี๋ยวเรื่องนี้มาตามความคืบหน้ากันต่อนะคะเพราะว่าเป็นประเด็นที่ทีมข่าวของเราก็เล่าไปในระดับหนึ่งแล้วและตำรวจเองก็ขยายผลหาความคืบหน้ากันต่อด้วย
ท่านผู้ชมครับคดีน้องชมพู่นะครับวันนี้ห้าสิบสองวันนะฮะในการติดตามจับตัวคนร้ายนะครับเราไปดูเรื่องของรถแบ็คโฮของเล่นนะฮะรถแบ็คโฮของเล่นคันสีเหลืองอะนะครับวันนี้ตำรวจชุดสืบสวนในคดีน้องชมพู่ไปขยายผลเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเป็นหลักฐานชิ้นหนึ่งที่เจอในพื้นที่ใกล้ๆศพน้องชมพู่นะครับ ตำรวจ

ก็เพื่อดูช่วงเวลาที่ป้าย้อมเห็นแล้วก็ยืนยันข้อมูลว่าเห็นรถแบล็กโฮเนี่ยมันอยู่ตรงนี้จริงหรือนะเจ้าปลาส้มก็มาอีกแล้วเห็นมั้ยเดินไปหน่อยหนึ่งก็ถึงบ้านน้องชมพู่แล้วเลยไปนิดหนึ่งก็เป็นบ้านของน้าต่ายที่มีต้นมะม่วงอยู่ซอยเนี่ยครับซอยบ้านน้องชมพู่ในบ้านกอกก็เริ่มตั้งแต่ป้าย้อ

ลองให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะฮะถ้าลองเอามาวางเนี่ยนะฮะคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราป้ายอมบอกว่าตอนที่เจอรถแบ็คโฮช่วงนั้นประมาณเก้าโมงกว่าๆวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม ตอนที่เดินมาถึงเห็นดินเป็นรอยลักษณะคล้ายเด็กนั่งเล่นใกล้ๆกันพบหลุมที่ขุดเอาไว้แล้วถัดไปยังมีกระป๋องอีก หนึ่งถึงสอง ใบ ส่วนรถแบ็คโฮป้ายอมเห็นว่าอยู่ในลักษณะที่ส่วนที่เป็นส่วนตักดินน่ะ
จมลงไปกับดิน คล้ายกับเพิ่งตักดินเล่นอยู่เลยยังไม่ได้ขุดขึ้นมาตอนนั้นหลุมไม่ลึกมาก
ไม่ได้เจอรถในลักษณะของรถที่แบบวางทิ้งเอาไว้เฉยก็เลยเชื่อว่าตอนนั้นน้องชมพู่ต้องกำลังเล่นรถคันนี้อยู่

คมเนี่ย มันก็อยู่ ตัวนี้อาจจะใหญ่กว่านิดหนึ่งมั้ง อันนี้น่าจะใหญ่กว่าที่เรามาจำลองเนี่ย

คือมันคือมันควัดดินมาอย่างนี้อยู่
มันขึ้นมาแบบแบบดิน ค้างไว้แค่นี้ ค้างไว้แค่นี้
ที่ที่เราเห็นดินมันอยู่ข้างในด้วย
ไม่ได้แบบเอามาวางไว้เฉยแต่มีการเล่นมาก่อนแล้ว

ไม่มีค่ะมีแค่นี้มีแค่นี้มีแค่นี้แค่นี้บริเวณนี้

แล้วก็มีกระป๋องสองสามอัน กระป๋องสองสามอัน จ้ะ หลังจากนั้นป้าก็เลยเดินต่อ

เพราะว่าของเล่นมันยังอยู่

ในวันที่ สิบเอ็ด ตอนนั้นเนี่ยมีใครเห็นตามเราไหม สิบเอ็ด เก้าโมงนิด

เพื่อนขึ้นมาทีหลังพอป้าดูแล้วก็ไปหาน้องชมพู่
แล้วก็บางคนก็ว่าเห็นของเล่นยังอยู่ครบ เห็นแบบว่า คุยกันนะคะ ครับ
ของเด็กก็ยังอยู่อะไรก็ยังอยู่ ทำไมหายแต่ตัว เขาก็พูด คือ
นี่แหละครับป้ายอมยืนยันกับทีมข่าวของเรานะครับ
เห็นรถแบ็คโฮคันนี้จริงยังอยู่ที่หน้าบ้านน้าตาย
ตรงจุดที่เด็กเล่นอยู่ก่อนจะหายตัวไป แล้วก็ยังบอกว่าตอนนั้น
เห็นน้องสดิ้งพี่สาวน้องชมพู่เดินผ่านหน้าบ้านอยู่หลายรอบ
ก็เลยเรียกถามแล้วก็รู้ว่าตามหาน้องชมพู่ก็เลยมาช่วยตามหานั่นแหละ
วันนั้นสิบเอ็ดพฤษภาคมแล้วก็เดินมาเจอรถแบ็คโฮที่หลุมหน้าบ้าน
พอเห็นก็ถามน้องสดิ้งว่ารถคันนี้ของใครถึงรู้ว่าเป็นของน้องอาชิ
ที่เอามาเล่นกับน้องชมพู่แล้วก็วางทิ้งเอาไว้ ค่ะ
ป้ายอมเขาบอกว่าเขาจำได้จริงเห็นจริงนะ
ไม่ใช่แค่ว่าเอ๊ะเห็นหรือไม่เห็นเนี่ยเขาเห็นถึงลักษณะว่ามันตักดินอยู่อย่างนี้
ยอมยังบอกว่าไม่ใช่แค่ตัวเองเท่านั้นนะครับไม่ใช่แค่ตัวเองคนเดียวที่เห็นรถแบ็คโฮคันนี้
มีชาวบ้านอีกหลายคนที่เห็นก็เห็นเหมือนกับป้านี่แหละ
แต่ไม่มีใครกล้าบอกกล้าพูด
หลังจากที่ป้ายอมเห็นนะครับก็มีชาวบ้านมาถามว่าป้ามั่นใจเหรอป้าแน่ใจเหรอ
ไม่กลัวเรื่องจะเข้าตัวเหรอ ซึ่งป้ายอมแน่ใจว่าเจอรถแบ็คโฮจริงๆในวันนั้น
มันมีสีซีดสีเหลืองแต่สีซีดแล้วเจอวันนั้นวันเดียว
วันต่อมาเนี่ยสิบสองพฤษภาคมก็มาช่วยตามหาน้องชมพู่แต่ไม่เห็นแล้ว
ตามน้องดิ้งขึ้นไปก็ถามน้องดิ้งว่าน้องดิ้งชมพู่อยู่ตรงไหน
ก็ขึ้นไปก็เจอแม่ครูเลยเพราะว่าถามน้องดิ้งเป็นคนแรกว่าชมพู่อยู่ตรงไหน ประมาณนี้
ตอนนั้นที่ป้าไปเนี่ยมีคนไปกับป้าไหมตอนนั้น
ไม่มีป้าเป็นคน ไปคนเดียว ไปคนแรกค่ะแล้วก็มีเพื่อนเพื่อนตามไปทีหลัง
ชมพู่อยู่ตรงไหนตรงที่มันหายน่ะก็อยู่ตรงนี้
จุดที่เจอเนี่ยคือจุดตรงไหนฮะ

ทำไมเราถึงจำได้ป้า
ไปดูไปดูตรงที่น้องเขาเล่นนั่นแหละค่ะคุณจำได้ก็ติดตาเลย
ก็มีกระป๋องสองสามลูกติดอยู่ข้างแม่โค
ก็เขาตามไปดูเออตามไปดู ตามไปดูตามไปดู
คนก็เริ่มเพิ่มเยอะเพิ่มเยอะเพิ่มเยอะขึ้นมา
แต่พ่อแม่เขาน่ะเขาไม่ได้ดูเลย
เพราะว่าลงจากรถก็วิ่งเลย
คือมันก็เสี่ยงเขาไม่กล้าพูดไง
อืมเอ๊ะทำไมเขาจะไม่กล้าพูดแค่แค่เรื่องแมคโครแค่นั้นน่ะ จ้ะ
แบบว่ามันนานก็บางคนก็โอ้ฉันก็คุ้นนะเหมือนเห็น
แต่ไม่เหมือนเห็นเพราะว่าไม่ได้สนใจไปหาชมพู่เขา
ชี้บอกว่าชมพู่อยู่ตรงนี้เหมือนแบบว่าจำไม่ค่อยได้ลาง
บางคน ป้ายืนยันว่าป้าเห็นจริง
จ้ะแต่ป้าเห็นเพราะว่าป้าเป็นคนแรกที่เดินขึ้น
เอ้าทำไมวันนั้นมันอยู่ที่บ้านทำไมวันนี้มันโผล่ขึ้นข้างบน
แค่นั้นค่ะ ชาวบ้านเขาก็ตะลึงเหมือนกัน
แต่ชุมพวกผู้ชายเขาก็พูดนะว่าวันที่เราไปหาทำไมไม่เจอ
วันที่เราไปหากี่วันสามสี่วันทำไมไม่เจอ
ยอมบอกว่าไปให้ข้อมูลกับตำรวจในเรื่องนี้นะฮะ

หลังจากให้ข้อมูลกับตำรวจเรื่องนี้นะพอมีคนรู้ว่าเออมันมีประเด็นนี้เกิดขึ้นแล้วป้าเป็นคนให้ข้อมูลเนี่ย
เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะมีคนเขียนข้อความใส่กระดาษเอาไปวางทิ้งที่หน้าแคร่ที่เป็นแคร่ไม้หน้าบ้านป้ายอมนะ

ข้อความเนี่ยบอกว่าอย่าพูดมากอย่าไปบอกข้อมูลอะไรเดี๋ยวจะไม่ปลอดภัย

เหมือนกับข่มเหมือนกับขู่เลยตอนนั้นป้ายอมบอกว่าก็กลัวนะ
แต่พอสอบถามว่ากระดาษที่เขียนข้อความแผ่นนั้นอยู่ไหนเนี่ยนะป้าบอกว่าลูกเนี่ยเผาทิ้งไปแล้ว

อ้าวเราก็เลยจะขอดูซะหน่อยลูกเผาทิ้งไปแล้ว
วันนี้ตำรวจอีกหลายชุดนะครับมาที่บ้านของน้องอาชิน้องอาชิเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกับน้องชมพู่นะฮะ
เจ้าของรถแบ็คโฮสีเหลืองนะครับเพื่อมาขอข้อมูลจากคุณแม่ของน้องอาชิเรียกว่าวันนี้มาสอบปากคำอย่างละเอียดมาสอบที่บ้านนะครับ
เพื่อถามเกี่ยวกับเรื่องรถแบ็คโฮนะฮะที่กำลังเป็นประเด็นในตอนนี้หาความเชื่อมโยงแล้วก็คลายข้อสงสัยในทุกประเด็น
ตำรวจก็สอบถามถามข้อมูลจากแม่น้องอาชิสองชั่วโมงกว่านะฮะ
หลังจากนั้นก็เชิญตัวขึ้นรถ ออกไปจากบ้านด้วยนะฮะ
จากข้อมูลที่ทีมข่าวเราสอบถามชาวบ้านที่ช่วยตามหาน้องชมพู่ในชุดแรกเลยนะครับ
พฤษภาคมเนี่ยนอกจากป้าย้อมมีชาวบ้านอีกคนนึงที่เห็นเหมือนกัน
ช่วงเวลาเดียวกันคือช่วงที่น้องชมพู่หายตัวไปแล้วนะครับ
ตั้งแต่ประมาณเก้าโมงกว่าเก้าโมงนิดเช้าสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ย
มีสองคนเขายืนยันว่าเห็นรถแบ็คโฮยังอยู่ที่หลุมใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้านน้าตาย
คนนี้คือรวมป้ายอมด้วยนะครับ เราสอบถามชาวบ้านคนอื่นที่ช่วยตามหาวันนั้น
ส่วนใหญ่เมื่อรู้ว่าน้องชมพู่หายตัวไปก็มุ่งตามหากันอย่างเดียว
หลายคนบอกว่าก็ไม่ทันสังเกตว่าเออตกลงมันเห็นหรือไม่เห็นมีหรือไม่มีนะครับ
พฤษภาคมตำรวจกับเจ้าหน้าที่ไปเก็บหลักฐานหลังพบศพน้องชมพู่บนพื้นที่ภูเหล็กไฟ
แล้วไปเจอรถแบ็คโฮอยู่ห่างจากจุดพบศพน้องชมพู่สามร้อยเมตรนะครับ
พอชาวบ้านรู้ข่าวว่าเจอรถแบ็คโฮลบนเขาเนี่ยหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่า
เอ๊ะทำไมตอนที่ชาวบ้านปูพรมค้นหาน้องตั้งแต่สิบเอ็ดพฤษภาคม ไม่เจอรถคันนี้เลย ค่ะ
คือก็มาแถวนี้นะแม้จะไม่เจอศพไปศพอยู่บนศพอยู่บนภูเหล็กไฟ
แต่มาแถวนี้ก็ไม่เจอรถแบ็คโฮมาเจอสิบหกพฤษภาคมได้ยังไง
หลายคนก็ประหลาดใจข้อมูลจากพยานสองคนทำให้ตำรวจต้องขยายผลเรื่องนี้เพิ่มเติมนะครับ
โดยตั้งข้อสันนิษฐานว่าถ้าวันเกิดเหตุมีคนเห็นรถแบ็คโฮอยู่พื้นที่ข้างล่างที่บ้านน้องชมพู่
แล้วทำไมหลังพบศพหลักฐานชิ้นนี้ถึงไปอยู่บนภูเขา
ใกล้พื้นที่พบศพห่างแค่สามร้อยเมตรได้เป็นไปได้ไหม
คนร้ายอาจเป็นคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวเอาของเล่นไปทิ้งเอาไว้
เพื่อเบี่ยงเบนประเด็นอำพลางคดีหรือทำให้เกิดความสับสนวุ่นวายในคดี
อืม ประเด็นนี้แหละค่ะสำคัญอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปนะคะ
คือมีชาวบ้านส่วนหนึ่งที่บอกว่าช่วงวันที่ช่วยกันตามหาน้องชมพู่เนี่ย
ประมาณสักเก้าโมงเช้าวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
ยังเห็นรถแบ็คโฮรถเด็กเล่นอยู่ที่ใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้านน้าตาย
น้าสาวของน้องชมพู่คือเป็นจุดสุดท้ายที่น้องชมพู่ไปนั่งเล่นอยู่
แต่พอชาวบ้านบางส่วนไปช่วยกันตามหาเพิ่มเติมในช่วงเวลาสักประมาณ สิบเอ็ด โมง
อืมไม่เจอรถแบ็คโฮเด็กเล่นคันนั้นแล้ว
ตั้งแต่เก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงนี่แหละ
คำถามคือมีใครมาที่บ้านของน้องชมพู่
หรือว่าแถวจุดที่รถแบ็คโฮลอยู่ในห่วงเวลานั้นหรือเปล่า
เพราะว่าจากการสันนิษฐานของตำรวจนะคะเชื่อว่าคนร้ายอาจจะเป็นหนึ่งในชาวบ้าน
หรือคนใกล้ชิดกับครอบครัวของน้องชมพู่ที่ทำทีเป็นมาช่วยตามหาน้องชมพู่
แล้วมาเอารถแบ็คโฮเด็กเล่นเนี่ยค่ะเอาไปด้วยครับ
แล้วเอาขึ้นไปทิ้งบนภูเหล็กไฟใกล้ใกล้จุดที่พบศพน้องชมพู่
ตำรวจกำลังขยายผลในประเด็นนี้อยู่นะคะป้าย้อมอะค่ะ
พยานที่บอกว่าเห็นรถแบ็คโฮเด็กเล่นจริงช่วงเก้าโมงเช้าที่ใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้านน้าตาย
เช้านี้ตำรวจก็เลยพาป้ายอมไปจำลองเหตุการณ์ที่หน้าบ้านน้าตายเลยนะคะ
นี่ค่ะไปชี้จุดเลยว่าเห็นอยู่ตรงไหนยังไงนะคะ ครับ
ช่วงบ่ายป้ายอมก็เข้าไปทำสวนตามปกติป้ายอมเล่าย้อนให้ฟังแบบนี้นะคะ
วันที่ช่วยกันตามหาน้องชมพู่ป้าย้อมถือเป็นชาวบ้านกลุ่มแรกนะคะ
ที่ไปช่วยหาป้าย้อมบอกเห็นรถแบ็คโฮสีเหลือง
รถเด็กเล่นตรงนั้นจริงจริงประเด็นสำคัญก็คือ
วันนั้นนะคะชาวบ้านวางแผนปูพรมค้นหาบนเขาด้วย
เพื่อจะดักทางคนร้ายแต่แม่ของน้องชมพู่บอกว่า
ไม่ต้องไปไกลขนาดนั้นหรอกเพราะไม่เชื่อว่าน้องจะอยู่บนเขา
ชาวบ้านเขาก็จะ ปัดซุมกันว่าตีพรมขึ้นข้างบน
บนไหนครับแม่บนภูเหล็กไฟ เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าถ้าโจรมันอุ้มไปมันก็จะไปไม่ไกล จ้า แล้วก็ แม่เขาบอกว่า
ลูกฉันไม่ไปไกลขนาดนั้นหาแถวนี้แหละแถวนี้แหละ
ก็เลยพวกผู้ชายผู้หญิงเขาก็ย้อนลงมา
ชาวบ้านคิดว่ามันเดินใกล้เพราะว่าแม่เขาบอกว่ามันไม่ไปไกล
แต่ว่าความหมายของพวกชาวบ้านคือว่ารัดโจรไงรัดไว้ก่อน
เผื่อว่าถ้าเป็นโจรก็ไปไม่ไกล ตี ต้อนต้อนต้อนเข้าหมู่บ้าน
แต่แม่เขาบอกว่าไม่ต้องไปไกลไม่ต้องไปไกลลูกฉันไม่ไปไกล

ส่วนประเด็นที่คุณภาคภูมิเล่าไปว่าหลังจากที่ป้าย้อมออกมาให้ข้อมูล
ในเรื่องของรถแบ็คโฮมีคนส่งจดหมายไปขู่
อย่าพูดมากอย่าไปบอกข้อมูลอะไรเดี๋ยวจะไม่ปลอดภัย
แต่ว่าได้เผาทิ้งไปแล้วเนี่ยนะจดหมายนี้นะ
ยอมบอกว่าตอนนี้ไม่กลัวแล้วเพราะว่าคนให้กำลังใจเยอะ
ทั้งเพื่อนทั้งญาติโดยเฉพาะคนที่เห็นรถแบ็คโฮลด้วยกัน
ก็แอบมากระซิบนะบอกว่าถ้าป้ายอมสู้ฉันก็สู้ตามไม่กลัว
ถ้าตำรวจมาสอบมาถามอีกก็จะบอกให้หมด
คนที่เขาเห็นเหมือนกันเขาก็ให้กำลังใจกัน

พอให้ข้อมูลกับสื่อเรื่องรถแบ็คโฮลเนี่ยนะคะ
อย่างที่บอกว่ากระดาษที่เอามาเขียนขู่นะทิ้งไว้หน้าบ้าน
มันเป็นกระดาษเล็กเล็กนะคุณผู้ชมครับมีขวดน้ำวางทับอยู่นะ
คือมาวางตอนไหนไม่มีใครรู้เลยอะ
ส่วนคนที่มาวางป้าย้อมบอกว่านึกไว้สองกลุ่ม
หนึ่งอาจจะเป็นกลุ่มคนที่เกี่ยวพันกับยาเสพติด
สองก็ต้องเป็นคนที่เกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่นั่นแหละ
ส่วนที่มีคนมองว่าจะสองเดือนแล้ว
ทำไมป้ายอมเพิ่งออกมาพูดเรื่องนี้
ยอมบอกว่าก็เพิ่งนึกออก
ตำรวจเรียกไปสอบคุยไปคุยมาพูดไปพูดมา
อ้าวนึกขึ้นได้ ว่าเห็นรถแบ็คโฮ ครับ
ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นประเด็นใหญ่ขนาดนี้

ลูกป้าไม่น่ารีบเผาไปเลยเสียดายนะ
ลายมงลายมือมันไปตามไล่ได้หมดอะขยายผลได้
ผมได้คุยกับตำรวจตอนที่ผมลงพื้นที่
ไปที่กกตูมเนี่ยนะตำรวจบอกว่าปัญหาสำคัญอย่างหนึ่ง
ก็คือไม่ใช่ว่าชาวบ้านเนี่ยไม่บอกความจริงนะ
แต่ชาวบ้านบอกไม่หมด อืม อ่าบางทีก็เพิ่งนึกขึ้นได้
เหมือนที่ป้าย้อมบอกก็มีใช่บางทีเขาจำไม่ได้
บางคนก็รู้แต่ยังไม่กล้าบอก

ไม่ใช่ว่าเขาไม่บอกความจริงแต่ว่าเขายังบอกไม่หมดทั้งหมด
ก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าต้องเรียกไปสอบปากคำคนนึงเนี่ยหลายรอบ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นถ้าอยากให้คดีจับคนร้ายได้เร็ว

เขาจะได้ไล่สืบสวนต่อนะครับ
ท่านผู้ชมครับเรื่องรถแบ็คโฮคันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
แน่นอนว่าเป็นของน้องอาชินะฮะ
เพื่อนของน้องชมพู่นะอายุสามขวบเหมือนกัน
เป็นเด็กผู้ชายที่ชอบเล่นรถนะฮะ
แล้วก็ไปเล่นกันไว้แล้วก็วางทิ้งเอาไว้ในวันนั้นนะครับ
วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์ไปที่บ้านน้องอาชินะฮะ
เพราะว่าเมื่อตอนบ่ายสามที่ผ่านมาชุดสืบสวนมาที่บ้านน้องอาชิ
แล้วมาคุยกับคุณแม่น้องอาชิ
นี่คุณศักดิ์สิทธิ์ไปก็ได้เจอกับคุณย่านะ
คุณย่าน้องอาชิเนี่ยบอกว่าตำรวจมานั่งทานข้าวนะ
แล้วก็มาถามข้อมูลนิดหน่อยไม่มีอะไรมาก
ส่วนแม่น้องอาชิบอกว่าเมื่อวันที่สิบพฤษภาคมประมาณเก้าโมงเช้า
ตัวเธอกับสามีแล้วก็ลูกชายไปที่บ้านน้องชมพู่ไปกันสามคนนะฮะ
น้องอาชิก็เอารถของเล่นไปด้วย
มีรถแบ็คโฮคันสีเหลืองที่เป็นประเด็นนี่แหละ

ระหว่างที่นั่งเล่นกันอยู่กับน้องชมพู่ที่บ้าน
น้องชมพู่กับน้องอาชิเขาก็เล่นกันสองคนเขาสนิทกันอยู่แล้ว
ก็มีรถของเล่นเนี่ยอยู่ใกล้กันตลอดนะฮะ
ก็อยู่จนถึงห้าโมงเย็นนะสิบพฤษภาคม
หลังจากนั้นคุณแม่น้องอาชิก็พาลูกกลับบ้านนะครับ
แต่น้องอาชิเนี่ยเขาไม่ได้เอาแบ็คโฮลกลับมาด้วย
เขาลืมก็เลยทิ้งไว้ที่บ้านน้องชมพู่
พฤษภาคม แม่น้องอาชิบอกว่าก็ได้มาที่บ้านน้องชมพู่อีกครั้งนะครับ
มาตอนสิบเอ็ดนาฬิกาหลังจากทราบข่าวว่าน้องชมพู่หายตัวไป
ตอนนั้นพาน้องอาชิมาที่บ้านน้องชมพู่ด้วยก็มากับคุณย่านี่แหละ
แล้วก็ช่วยกันตามหาแต่ตอนที่มาหาตอนนั้นเนี่ยคนก็ช่วยกันหาเยอะแล้วนะ
แม่น้องอาชิเดินไปทางโรงเรียนกกอกนะครับจากนั้นก็วนกลับไปที่บ้านน้องชมพู่อีกครั้งหนึ่ง
วันที่ช่วยตามหาน้องชมพู่มีหลายคนบอกว่าเห็นรถแบ็คโฮของน้องอาชิลูกชาย
ยังอยู่ใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้านน้าตายน้าสาวน้องชมพู่
แต่ตัวเธอเนี่ยเธอไม่เห็น เธอก็เลยไม่รู้ว่าตกลงแล้วมีใครเห็นไม่เห็นอะไรยังไง
แต่ตัวเธอเนี่ยเธอไม่เห็น หากมีรถแบ็คโฮจริงเนี่ยแม่น้องอาชีบอกว่าถ้าวันนั้นนะ
ก็พาลูกชายมาด้วยนะยังไงน้องอาชิเขาเห็นเขาต้องวิ่งไปเอาของเขา
เพราะว่าเขาจะเป็นเด็กที่แบบเขาจะห่วงจะห่วงของเล่นของเขามาก
แต่ก็สังเกตว่าสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ย รถแบ็คโฮน้องอาชิหายไปไหน
คือมุมหนึ่งถ้าลูกชายเห็นต้องไปเอาแต่อีกมุมหนึ่งคือมันหายไปไหน
เป็นสุนัขแถวนั้นฆ่าไปหรือเปล่าแต่ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้
เชื่อว่าเป็นคนนี่แหละต้องหยิบขึ้นไปด้วยหยิบขึ้นไปบนเขา
เอาไปทิ้งไว้หรือว่าจะเอาไปหลอกล่อเด็กหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่
แล้วแม่น้องอาชิบอกว่านะตรงนี้ถ้าจะเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยคนที่เห็นรถแบ็คโฮคันนี้นะ
เพราะพาลูกชายมาเล่นสิบพฤษภาคมใช่ไหมเล่นทั้งวันอยู่ที่บ้านน้องชมพู่เนี่ย
ถ้าจะมีคนเห็นจริงก็มีอยู่แค่เจ็ดคน คือพ่อกับแม่น้องอาชิ มีตัวน้องอาชิ มีพ่อกับแม่น้องชมพู่มีตัวน้องชมพู่แล้วก็น้องสดิ้งพี่สาวน้องชมพู่
ไม่เห็นค่ะ ถ้าวันที่สิบเอ็ดรถแมคโครอยู่แถวนั้นอะอาชีต้องเห็นอาชีต้องถือมา เพราะเป็นของอาชี เพราะอาชีก็หาอยู่แถวนั้นอยู่แล้ว
ปกติถ้าเกิดของเล่นน้องอะไรอย่างเงี้ยถ้าเห็นคือน้องก็จะเข้าไปเอาเลย ใช่ค่ะ อาชีเป็นคนห่วงของเล่นค่ะ มีพ่ออาชิ มีพ่อแม่น้องชมพู่ แล้วก็ชมพู่ สดิ้ง แล้วก็แม่อาชิแล้วก็อาชิ ค่ะ ค่ะ ชมพู่ สดิ้ง เจ็ดคน ที่เห็นว่าน้องเอาไป
ทีมข่าวก็เลยไปถามเพิ่มเติมนะคะป้าแตนค่ะป้าแท้ๆของน้องชมพู่เพราะว่าป้าแตนก็เป็นหนึ่งในคนที่ไปช่วยตามหาน้องชมพู่ในวันที่น้องชมพู่หายไป สิบเอ็ดพฤษภาคมก็ไปถามป้าแตนเหมือนกันว่าป้าแตนเองล่ะเห็นไหมล่ะรถแบ็คโฮเด็กเล่นคันสีเหลืองๆอะนะคะป้าแตนก็คือนางสมพรหลาโพภรรยาของลุงพลน่ะนะคะปครับ้าแตนบอกว่าเอาอย่างนี้ก่อน ถ้าใครเห็นรถแบ็คโฮของเล่นอยู่ใ
ให้ทุกคนที่เห็นไปให้ข้อมูลกับตำรวจเพราะว่ามันก็จะเป็นประเด็นสำคัญว่าอาจจะเป็นไปได้ที่มีคนเอาขึ้นไปเพราะจู่ๆรถแบ็คโฮจะขึ้นไปอยู่บนภูเหล็กไฟได้ยังไงถ้าวันที่น้องหายไปแล้วแล้วก็ยังอยู่ที่จุดสุดท้ายที่น้องชมพู่นั่งอยู่อะ ป้าแตนบอกว่าวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมก็ช่วยหาน้องชมพู่แครับ ต่ว่าไปช่วยช่วง

มาเอาก็คงจะมันน่าจะอยู่แถวนั้นไหมเขาถึงแบบไวขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าป้าขึ้นไปก็คงต้องต้องหลังของป้าคนที่เห็นแม่ครูแล้ว
แตนนี่เป็นภรรยาลุงพลนะฮะลุงพลลุงเขยน้องชมพู่ก็ถูกตั้งข้อสังเกตข้อสงสัยอยู่นะเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่นะครับ
แตนบอกว่าครอบครัวเองก็ถูกสอบกันหลายคนนะเมื่อยี่สิบเก้ามิถุนายนที่ผ่านมาลูกชายสองคนลูกชายอายุสิบสี่ปีกับสิบปีเนี่ยลูกชายสองคนของป้าแตนกับลุงพล
ตำรวจก็ขอข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของคดีน้องชมพู่นะครับป้าแตนบอกว่าวันนั้นขับรถไปส่งลูกชายที่สถานีตำรวจนะฮะ
พอลูกชายเข้าไปถึงห้องที่พี่เจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่เนี่ยก็ไปเห็นภาพของน้องชมพู่ที่ตำรวจแปะเอาไว้ในห้องสอบสวน
โอ้โหลูกชายสองคนบ่นคิดถึงน้องเลย ก็ถือว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะฮะวันนั้นตำรวจก็เน้นถามเรื่องไทม์ไลน์ของป้าแตนกับลุงพลที่เป็นพ่อกับแม่ของเด็ก
ว่าสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ย ลูกชายสองคนของป้าแตนกับลุงพลเนี่ยเห็นพ่อกับแม่ไปตรงไหนอะไรยังไงบ้างวันที่ชมพู่หายตัวไป
ซึ่งป้าแตนบอกว่าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่านี่มันผ่านมาเกือบสองเดือนแล้วนะ ทำไมตำรวจเพิ่งมาเรียกสอบเรียกถามลูกชายสองคนของเขา อืม
ถ้าเกิดว่าจะมองว่าตัวสามีลุงพลเขามีข้อสงสัยอะไรยังไงผ่านมาสองเดือนมาถามลูกชายเนี่ย มันจะจำอะไรได้มาก
รายละอกรายละเอียดลูกจะจำได้เหรอเวลามันผ่านมานานมากห้า สิบกว่าวัน แล้วก็ยังบอกว่า ทางลูกคนเล็กเนี่ยนะ เขาสนิทกับน้องชมพู่มากรักน้องชมพู่มากๆบ่นคิดถึงน้องตลอดถามเสมอถามแม่ตลอดว่าเมื่อไหร่ตำรวจจะจับคนร้ายได้ ค่ะ
ตื่นมาเห็นพ่อแม่ไหมอะไรอย่างนี้น่ะ เห็นใครบ้างกินข้าวกี่โมงหรืออะไรกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยตื่นกี่โมงทำอะไรบ้าง ใช่แล้วก็เหมือนของลูกด้วยแหละ ไทม์ไลน์ของพ่อแม่
ก็เลยเอาแล้วแต่ความจำลูกป้าก็ว่าอย่างนี้ก็นั่งฟังเขา
เขาถามแล้วเขาตอบถามแล้วเขาตอบเวลาก็ตามเข้าไปแหละ
แล้วแต่เขาจะคิดเอา แต่ก็นานนะ อืมว่าให้ปากคำมันก็น่าจะนาน พูดถึงน่ะ เราเป็นผู้ใหญ่นะ
เรื่องเพิ่งเกิดไปให้ปากคำตำรวจก็ยังวันนั้นสลับวันนี้หลงลืมไป
บางทีลืมตัวนี้ไปอะไรอย่างนี้ ลูกเราเดือนกว่าแล้ว
เพิ่งจะเอาไปถาม วันที่สิบเอ็ดยังจำไม่ได้หรือยังจำได้ไม่ได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย
แต่ก็นั่งอมยิ้มอยู่นะเขารู้แค่ว่าน้องหายแล้ว
ใครทำร้ายน้องเขาก็ทำไมเหมือนกับบางทีก็คิดถึงน้องอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราไม่ได้พูดให้กับน้องฟังว่าอย่างนี้อย่างนี้นะอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้
แบบไม่อยากให้เขาเครียดน้ำมนต์ก็ยังพูดเลยว่าแม่
แต่ก่อนนี้น่ะน้องมาเล่นด้วยอะไรอย่างนี้
หนูไม่น่าดุน้องนะนะบางทีอะไรอย่างเงี้ยน้ำมนต์อะน้ำมนต์มันอืม
มันจะแบบว่าคิดถึง ทุกทีแบบบางทีว่างมันก็ พาป้าพามาหรือว่า
มันไปเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยน้ำมนต์นะนะเขาจะชอบ
คือเขาโทรศัพท์ที่เขาเล่นอยู่นะเขาเลิกเลย อืม พอน้องมาใช่ไหม ใช่
จะเล่นซ่อนแอบกันเล่นเสียงหัวเราะนี่ตอนหลังหงายอ้าปากหงายชมพู่น่ะ
คือเข้าในห้องเจ้าที่ใช่ไหมมันจะมีรูปชมพู่ติดอยู่
ก็บอกแม่น้องเขาบอกว่าน้องไปอืมทั้งน้ำมนต์ทั้งโอมนะ
แต่น้ำมนต์มันจะจะแบบเด็กน้อยกว่าก็จะบ่นว่า
ใครที่ใครแบบทำร้ายน้องอะไรอย่างงี้นะมันก็ก็จะบ่นอืม
บางทีลูกพูดมาก็มันเราก็เนอะ ค่อยหน่อย อืม
ถ้าพูดถึงจริงนะถ้าเราไม่คิดอะไรก็ไม่เท่าไห
บางทีน้ำมนต์พูดไปปั๊บอ้าวไอ้นี่คิดถึงน้องยังเลยแม่อืม
บางทีก็เหงาบอกอย่างนี้ วันนั้นก็ไม่น่าไม่น่าเลยน้องขอขนม

คุณผู้ชมคะส่วนลุงพลค่ะสามีของป้าแตนที่เป็นลุงเขยของน้องชมพู่นะคะ
ในวันที่ห้าและหกกรกฎาคมนี้วันอาสารหบูชาและวันเข้าพรรษานะคะ
ลุงพลกับชาวบ้านกกอกสักหกเจ็ดคนได้ค่ะ
ก็นำสังกษีมาซ่อมหลังคากุฏิแล้วก็ช่วยตัดย่ารอบวัดนะคะ
ถ้าตอนที่น้องชมพู่หายแล้วยังมีคนเห็นอยู่ใต้ต้นมะม่วงจริง

ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงก็ต้องมีคนเห็นแหละ
โดยเฉพาะคนในครอบครัวของน้องชมพู่กับบ้านน้าตายเนี่ย
คือคนก็มาช่วยกันเยอะคนน่าจะเห็นกันเยอะ
ลุงพลบอกว่าคือทุกคนก็ไปตามหาน้องชมพู่กัน
แต่ไม่ได้ออกไปทั้งหมดบางคนก็เฝ้าบ้าน
ดังนั้นมันต้องมีคนเห็นนะถ้าเกิดมีการตั้งข้อสังเกตว่า
เป็นคนในครอบครัวเป็นคนใกล้ชิด
ที่ทำทีเป็นช่วยตามหาน้องชมพู่แต่แอบมาหยิบรถแบ็คโฮ
แล้วเอาขึ้นไปวางทิ้งไว้บนภูเหล็กไฟเพื่อเป็นการจัดฉาก
ลุงพลบอกว่าถ้ามันมีคนทำแบบนั้นต้องมีคนเห็น
เพราะตอนที่ตามหาน้องชมพู่ก็มีคนอยู่บ้าน
บ้านน้าตายทั้งบ้านแม่ของน้องชมพู่คือมีคนเฝ้าบ้านนะคะ
แล้วผ่านมาขนาดนี้แล้วเนี่ยเกือบสองเดือนแล้วห้าสิบสองวันแล้ว
ลุงพลบอกว่าก็ยังคนยังมองว่าเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่นะครับ
กังวลนะคะเพราะเชื่อว่าตำรวจมีขั้นตอนในการตามหาพยานหลักฐานเพื่อเชื่อมโยงถึงคนร้าย
เพราะว่าเรื่องบางเรื่องอาจเกินความคาดหมายของชาวบ้านก็ได้
ได้มีการสังเกตไหมคะข้างมันมีรถของเล่นมีอะไร

ครับ อืม แล้วประเด็นนี้ลุงพลว่าจะทำให้หาคนร้ายเจอไหม
ต้องต้องถามเจ้าของบ้านเขานะว่าเขาเขาได้สังเกตเห็นรถแมคโครตอนตอนเช้าไหม
ครับเพราะเจ้าของบ้านอย่างน้าเสริมเนี่ยน่าจะน่าจะตอบได้ดีที่สุด
ว่าเห็นรถแมคโครไหม ใช่ครับเพราะมันอยู่หน้าบ้านเขา
น้าตายเป็นน้องสาวคุณแม่น้องชมพู่อะ ความจริงบ้านแล้วเขาแบบ ค่ะ
แทบจะเป็นพื้นที่เดียวกันอะ เดินไปสิบเก้าถึง อืมใกล้กันมาก
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปถามน้าเสริมกับน้าตายนะฮะ
เสริมนี่เป็นน้าเขยของน้องชมพู่ ค่ะ
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วยนะฮะเนี่ยฮะ

นายเสริมสุขพันธ์กับนางจุรายพรสุขพันธ์
น้าเขยกับน้าสาวของน้องชมพู่นะครับ
ซึ่งบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าตั้งแต่วันแรกนะฮะ
วันที่ตามหาน้องชมพู่คือสิบเอ็ดพฤษภาคม
ขณะนั้นมีป้าแตนมีน้องสดิ้งมีน้าตายช่วยกันตามหาน้องชมพู่
ที่บริเวณชั้นบนของบ้านแล้วก็รอบบ้าน

อย่างเช่นบ้านนายแอ๋มที่อยู่ใกล้แล้วก็บ้านในการด้วย
ซึ่งน้าตายเนี่ยยอมรับว่าตอนที่หากันเนี่ย
ตรงต้นมะม่วงที่น้องชมพู่เล่นอยู่เนี่ย
เพราะมัวแต่ค้นหาหลานสาว
อ่าสิบหกพฤษภาคมเจอบนภูเหล็กไฟอะใกล้กับศพน้องชมพู่ประมาณสามร้อยเมตร
ถึงรู้ว่าอ้าวมีรถแบ็คโฮลเหรอเพราะตำรวจมาถามน้าเสริมสามี
ว่านี่เป็นรถของน้องชมพู่หรือเปล่า
ข่อยก็หาส่วนมากข่อยสิขาหาเทิงเฮือน หาหาเทิงเฮือนแล้วก็หาแถวเลาะที่หมอทำ อืม
เขาเจ้าว่านั่นแหละ โอ้ รอบๆบ้านเขาก็หาแล้ว บ่มีนะ หาแล้ว
บ่เห็นบ่สังเกต รถแมคโคร บ่ได้สังเกต บ่ได้สังเกตเลยจน จนน่ะเสริมอัน
ไปสถานีกลับมาแล้วว่า เห็นรถแมคโครบ่น่ะ
คือคุ้นๆนะนะก็เลยมาถาม ถามมาถามแม่ชมพู่ว่าอั่น
แม่นรถอันชมพู่อยู่บ่หั่นนะมันเคยเล่นอยู่บ่เพราะว่า
บ่ได้สังเกตเลยว่าหลานเล่นรถแมคโครบัดตานี้นะ
น้าเสริมเลยมาถามว่าอั่น รถแมคโครนี่นะคุ้นคุ้นคุ้นคุ้นนะนะ
มีบ่น่ะนะ เฮาก็บ่ได้สังเกตว่า
มันมีรถแมคโครอีหลีบ่หั่นนะ เฮาบ่ฮู้ น้องเล่นบ่เฮาก็บ่ฮู้
เพราะว่าส่วนมากนี่สิเล่นแต่ตัวกับ
ขณะที่น้าเสริมบอกว่าจำไม่ได้นะครับ ว่าตำรวจเนี่ย
สอบถามเรื่องรถแบ็คโฮลกับเขาวันไหน แต่ไม่มั่นใจว่ารถเนี่ย
จะเป็นของน้องชมพู่หรือเปล่านะครับก็วันนั้นที่ตำรวจมาถามก็เลยมาเล่าให้กับแม่น้องชมพู่ฟัง
ว่าตำรวจได้หลักฐานเพิ่มเป็นรถแบ็คโฮซึ่งแม่น้องชมพู่ก็ถามกลับมาว่าจริงเหรอ
เขาได้หลักฐานรถแบ็คโฮลเหรอก็ถามมาเท่านี้นะครับณเสริมยอมรับว่ามีความเป็นไปได้
ที่คนร้ายอาจจะแฝงอยู่ในกลุ่มชาวบ้านที่ออกตามหาน้องชมพู่นะฮะ
หากมีพยานคนไหนเห็นรถแบ็คโฮลอยู่หน้าบ้าน ก่อนจะไปเจอ ศพ ไม่ไกลจากศพอะไรพวกนี้นะครับ
อยากให้คนที่เห็นออกมาให้ข้อมูลกับตำรวจ
แม่น้องชมพู่ก็เลยว่าอ้าวก็ เห็นได้หลักฐานเพิ่มก็เป็นแมคโครตำรวจเพิ่นเพิ่นบ่รู้จักเพิ่นบ่ได้บอกกัน

หมดแล้วว่าคันมีชาวบ้านเห็นว่าแมคโคร
อยู่ห่มม่วงๆอีกอะ คือมีคนเอาขึ้นไปทีหลัง มันเป็นแบบนี้ครับ อืม
แต่หม้องที่เขาเห็นมันก็บ่ได้อยู่ไกลกับศพบ่แม่นบ่ ก็
เอาถามตำรวจพอสี่มาทางหัวโรงเรียนพี่ทางโรงเรียนมันคนละ ก็ไกลกันแล้ว
เพราะว่าสถานที่ที่เจอเนี่ยตอนแรกตำรวจบอกว่าไปเจอที่
เนินเขาหลังโรงเรียนสยามกุลการห้าเป็นโรงเรียนเก่าโรงเรียนล้างแล้วแถวนั้นนะนะ
แต่ตอนหลังตำรวจบอกว่าไปพบห่างจากศพน้องชมพู่ประมาณสามร้อยเมตร
คือมันคนละจุดมันห่างไกลกันก็เลยไม่รู้ว่าตกลงไปเจอตรงไหนกันแน่
ค่ะแต่ว่าทีนี้ค่ะชาวบ้านบางส่วนที่เขาไปช่วยตามหาน้องชมพู่ในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
เขาบอกว่าเขาไม่เห็นนะคะครับเขาไม่เห็นรถแบ็คโฮเด็กเล่นคันสีเหลืองคันนี้
แต่ส่วนใหญ่คนที่บอกว่าไม่เห็นเนี่ยคือไปช่วยตามหาสักแบบสิบเอ็ดโมงเที่ยงบ่าย
หลังจากช่วงอย่างนี้คือเขาบอกเขาไม่เจอแล้ว
ชาวบ้านที่บอกว่าเห็นก็คือคนที่ไปช่วยตามหาตั้งแต่เก้าโมงเช้า

ดังนั้นมันก็จะมีห่วงเวลาที่เป็นช่วงช่องว่างอยู่นะคะ
มีชาวบ้านคนหนึ่งบอกว่าไปช่วยตามหาสักประมาณเที่ยง
เขาก็ไม่เห็นรถแบ็คโฮที่ใต้ต้นมะม่วงที่หน้าบ้านน้าตายนะคะ

คือตอนแรกที่เขาไปช่วยตามหาเนี่ย
เขาคิดว่าเด็กคงไปเล่นที่อื่น

แต่ว่าพอหายไปสองวันสามวันสี่วันหลายวันเข้า

ต้องมีคนเอาเด็กไปแน่เลย

หน้าบ้านชมพู่ก็ไปสามรอบ
แถวหลังบ้านน้องชมพู่หลังบ้านแอมก็ไปหา

ก็ไปหาก็หลายรอบนะ

แต่อันตุลหาแถวนี้แหละ
เขาบอกเขาว่าจะหาแถวข้างบ้าน
มันเหนื่อยแล้วชูให้หนุ่มไปไกลเถอะ

เดี๋ยวหมอดูหมอเดาอะไรก็มาบอกว่าอยู่ที่โน่นที่นี่

กี่โมงที่แม่เริ่มคิดว่าเป็นศพเนี่ย

ก็คิดว่าเด็กยังไม่ตาย
แต่มันสองสามวันแล้วแม่คิดแล้วเริ่มคิดแล้ว
เริ่มคิดว่าเด็กจะไปอยู่กับใครหรือ
ถ้ามีคนเอาไปก็เขาจะเอาอะไรให้เขามันกินคิดนะ
แม่ก็ได้ยินแต่ตอนตำรวจเก็บมาแล้วก็คิดว่าเออแม่ครัวก็เอาไปเนอะ
แต่แม่ไปวันนั้นไม่เห็นแม่โคนะ

แต่หลุมนะไม่เห็นแต่แม่โคไม่เห็นนะ

ใช่เพราะเด็กหายช่วงนั้นเด็กหายตอนตอนที่มันมีเปรย์
ก็คนที่คนที่เห็นก็แม่ก็อยากให้เขาออกมาบอกความจริงกับเจ้าหน้าที่นะว่าเห็นจริงนะ
เราก็อยากให้ว่าเป็นใครก็อยากให้ออกมามอบตัวนะเพราะเราก็นักข่าวก็เหนื่อยเราชาวบ้านก็ไม่ได้ทำมาหากินอะไรเลย

ก็ว่ากลัวก็กลัวอยู่นะแต่แต่เราเราว่าไม่กลัวก็ไม่กลัวเพราะเราไม่ได้ทำผิดอะไรนะ
ไม่ไม่หมายถึงว่ากลัวคนร้ายไหมกลัวแบบสมมุติถ้าเขาจับไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยแม่
เราก็กลัวแล้วเนอะไปไหนก็ไม่ได้แล้วไม่รู้ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลไม่รู้ข้างนอกหรือข้างใน
ใช่ อืมเราก็ไปหากลางคืนแม่ดอนชอบไปหากินใต้เขียดกลางคืนนะลงมาคนเดียวนะ อืมนี่แหละ
ไม่ไปแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ไป
นี่นะคะนางดอนมะลิรสชาวบ้านที่บ้านกกอกนี่แหละ ครับ
บอกว่าใครที่เคยเห็นหรือไม่เห็นก็ขอให้บอกตำรวจนะคะ
จะได้มีประโยชน์ทางคดีเพราะตอนนี้ชาวบ้านเดือดร้อนกันหนักค่ะ
ตัวนางดอนเองเนี่ยปกติก็ออกหาของป่าตอนกลางคืนตั้งแต่มีคดีน้องชมพู่ไม่กล้าออกจากบ้านตอนกลางคืนเลยค่ะ
เพราะกลัวจะไม่ปลอดภัยทีมข่าวก็ไปถามชาวบ้านคนอื่นอื่นนะคะ
ที่ไปช่วยค้นหาน้องชมพู่ในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมมีชาวบ้านคนหนึ่งที่ไปช่วยตามหาน้องชมพู่
เขาถ่ายภาพเอาไว้นี่ค่ะภาพบรรยากาศหน้าบ้านของน้าตาย
ตอนที่ชาวบ้านไปกันเป็นสิบคนเลยรวมตัวกันช่วยกันตามหาน้องชมพู่
มีอยู่ภาพหนึ่งค่ะ เป็นภาพที่มีคนใส่เสื้อสีแดง นั่งเปล ครับ
ใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้านน้าตายอืมในภาพนี้ถ้าลองสังเกตดูนะคะ
ไม่มีรถแบ็คโฮคันสีเหลืองเหลืองนะคะภาพนี้ค่ะคือจุดเนี้ย
คือเป็นจุดสุดท้ายที่น้องชมพู่บอกกับน้องสดิ้งพี่สาวว่าจะไปนั่งเล่นขุดดินใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้านน้าตายนะ
ครับแล้วก็เป็นจุดที่มีชาวบ้านบางคนบอกว่าหลังจากน้องชมพู่หายตัวไป
ช่วงสักเก้าโมงเช้าไปช่วยตามหาแล้วเห็นรถแบ็คโฮอยู่ตรงนี้แต่
จากภาพนี้มันก็ไม่มีนะคะไม่มีแต่ไม่แน่ใจว่าถ่ายช่วงเวลากี่โมงแบบ
เอาเวลาแน่แน่ตรงตรงอะนะ ถ้าดูจากตรงนี้เนี่ย
ต้นมะม่วงจะอยู่มุมซ้ายของภาพเลยค่ะนะฮะซึ่งเราก็จะไม่เห็นด้านล่าง
อืมเพราะว่าหลุมที่ขุดอยู่ใต้ต้นมะม่วงเนี่ย
โคนต้นมะม่วงเนี่ยมันอยู่ข้างล่างของภาพนะฮะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่รู้ว่าภาพนี้ถ่ายตอนกี่โมง
ใช่ค่ะไม่รู้เวลาที่แน่นอนว่าถ่ายตอนกี่โมงกันแน่
แต่เขาบอกว่าคือวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม วันที่เขาไปช่วยกันตามหานะคะ
ก็ต้องไปหาผู้หญิงเสื้อแดงคนนี้ใช่ไหมเพราะว่าเท่ากับว่าผู้หญิงคนนี้
นั่งใกล้ที่สุดเลยใช่ไหมฮะว่าตอนนั้นเนี่ยเห็นรถแบ็คโฮไหม
อ่าที่เห็นหรือไม่เห็นเนี่ยตอนนั้นคือกี่โมงใช่ไหมฮะตรงนี้ก็จะชัดนะครับ
คือเราไปถามคนถ่ายภาพค่ะครับนางวิภาวันใจเที่ยงนะคะ
เป็นคนที่ถ่ายภาพภาพนี้อืมก็เป็นภาพสิบเอ็ดพฤษภาคม
ตอนที่ช่วยกันตามหาน้องชมพู่ทีมข่าวก็เลยถามย้ำว่าครับ
กี่โมงอืมภาพเนี้ยถ่ายตอนกี่โมงเพราะว่าห่วงเวลาสำคัญครับ
เธอบอกว่าภาพนี้ถ่ายตอนช่วงบ่ายค่ะอ๋อเลยฮะช่วงบ่ายอ๋อบ่ายแล้ว
แต่ไปยอมเขาเจอตอนเก้าโมงกว่าเนี่ย ใช่คนที่เห็นบอกว่าเก้าโมงอะ
ยังเห็นอืมแต่คนที่บอกว่าไปตามหาตอนสิบเอ็ดโมงก็ไม่เห็นแล้วนะครับ
เที่ยงก็ไม่เห็นบ่ายก็ไม่เห็นนะคะไม่เห็นรถแบ็คโฮเด็กเล่น
ตัวนางวิภาวันบอกว่าก็ไปช่วยกันตามหาน้องชมพู่นะคะก็ค้นหากันรอบรอบบ้านของน้อง
พระอาจารย์ลายซึ่งเป็นญาติของน้องชมพู่บอกว่ามีผู้ชายสองคน
เอาน้องชมพู่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟแล้วตัวเธอกับชาวบ้านหลายสิบคนก็ขึ้นไปหา
แต่ขึ้นไปก็ได้แค่นิดนึงอะค่ะพระอาจารย์ลายก็บอกว่าลงมาลงมาให้หมด
เพราะน้องชมพู่ถูกเอาตัวลงมาไว้ที่โรงเรียนบ้านกกตูมแล้ว ตอนนั้นก็ค่อนข้างโกลหน
หมอธรรมก็บอกว่าอยู่ตรงนั้นตรงนี้ชี้จุดตรงนั้นตรงนี้ครับ
มันงงไปหมดค่ะว่าตกลงจุดไหนยังไงกันแน่อืม
วิภาวันบอกว่าภาพถ่ายที่ถ่ายใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้านน้าตายเนี่ยนะ
ถ่ายตอนช่วงบ่ายถ้าเอาเวลาแบบเป๊ะเลยนะสิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีสิบเอ็ดพฤษภาคม
ครับไม่เห็นรถแบ็คโฮเด็กเล่นแล้วนะคะอืม
เท่ากับว่ายายยอมที่บอกว่าเห็นรถแบ็คโฮช่วงเวลาหลังที่น้องชมพู่หายตัวไป
แสดงว่าถ้ามีคนไปหยิบรถแบ็คโฮแล้วเอาไปวางไว้บนภูเหล็กไฟเพื่อเป็นการจัดฉาก
ครับก็จะต้องทำในช่วงเวลาประมาณหลังสิบโมงไปอะ
เพราะยายย้อมบอกเอ่อสักเก้าโมงยังเห็นรถอยู่ครับ
สิบโมงไปจนถึงช่วงเวลาตามภาพถ่ายนี้คือสิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาที
แต่ชาวบ้านหลายคนบอกว่าก็ไปหากันแถวนั้นก็ไม่เจอ
ก็ถ้าหยิบไปหลังสิบโมงเขาก็อาจจะเอาไปวางไว้ตอนไหนก็ได้ก็ไม่รู้ใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ลุงพลก็บอกว่าถ้าไปหยิบจริงก็ต้องมีคนอื่นที่เห็น
เพราะว่าที่บ้านน้าตายก็มีคนอยู่ที่บ้านน้องชมพู่ใกล้ใกล้กันก็มีคนอยู่
โอ้แล้วกว่าที่รถแบ็คโฮจะเจอสิบหกพฤษภาคมหลังเจอศพอีกนะ ค่ะ
ใช่ไหม ส่วนอีกภาพหนึ่งนะคะเป็นภาพหน้าบ้านน้องชมพู่ค่ะ
พระอาจารย์ลายไปทำพิธีครับแล้วก็บอกว่ามียายคนนึง
นั่งจับรถแบ็คโฮของเล่นสีเหลืองอยู่หนึ่งคัน นี่นะคะ อ่า
ก็ตั้งข้อสังเกตว่าเป็นไปได้หรือเปล่า
พยานออกมาบอกว่าเห็นรถแบ็คโฮที่เป็นรถเด็กเล่นคันสีเหลือง
ครับมันอาจจะเป็นคันนี้นี่ค่ะเดี๋ยวเนี่ยภาพนี้ เดี๋ยวเราย้อนภาพ
อ่าไปสักอีกสักทีนึงแต่คือภาพเนี้ยที่ที่เราให้ดูในมือถือเนี่ย
มือกำรถแบ็คโฮเด็กเล่นสีเหลืองมุมด้านบนฝั่งซ้ายนะคะ
ภาพนี้นะเดี๋ยวค่อยค่อยให้ไหลซูมเข้ามาเรื่อยเรื่อยเนี่ย
เห็นชัดกว่านี้นะฮะจะมีภาพที่เข้ามาเนี่ยอืม
ยายเสื้อเขียวนะที่นั่งอยู่ซ้ายสุดของภาพข้างบนเนี่ย
นี่นี่ดูตรงนี้นะฮะ มือจับรถแบ็คโฮเด็กเล่นอันนี้อยู่
ไม่แน่ใจว่าใช่คันนี้หรือเปล่าอ่าแต่นี่คือช่วงที่พระอาจารย์ลายมาช่วยทำพิธี
ในช่วงที่ตามหาน้องชมพู่ใช่ไหมก็ไม่รู้ว่าทำพิธีวันไหนเนี่ย
ไหมแต่รถแบ็คโฮลมันสีแบบนี้มันก็มีหลายคัน
เราก็ไม่รู้คันไหนใช่ไหม
พี่ก็ไม่เห็นนะคะไม่ได้สังเกตด้วยนะคะไม่เห็นด้วยนะคะ
วันนั้นภาพที่ถ่ายที่ส่งให้หนูนี่ถ่ายวันไหน ถ่ายวันที่สิบเอ็ดนะคะ
มันมีถ่ายช่วงเช้าช่วงบ่ายอย่างนี้นะคะวันที่สิบเอ็ดนะคะ
ช่วงบ่ายช่วงพระอาจารย์ไลน์มาน่ะช่วงบ่าย แต่อีกแต่มีหลายภาพอยู่ช่วงเช้านะคะ
ก็มีทั้งช่วงเช้าช่วงบ่าย แต่ก็ไม่มีรถแบ็คโฮ ค่ะนั่นแหละ ค่ะ
ไม่มีไม่เห็น นี่ค่ะ เธอบอกวันที่สิบเอ็ด
พระอาจารย์ไลน์มาช่วงบ่ายแม่ถ้ามันเป็นคันเดียวกันนะ
แสดงว่ามันอาจจะเปลี่ยนไปหลายมือแล้วก็คนอาจจะหยิบไปหยิบมาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจนางวิภาวันคนที่ถ่ายภาพก็บอกว่าคือตัวเธอเองอะ
ก็มีลูกสาวเล็กนะคะคือยอมรับว่าคดีมันยืดเยื้อ
ยาวนานแบบนี้ยังจับคนร้ายไม่ได้เนี่ยนะเครียดนะคะครับ
อยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้ชาวบ้านจะได้คลายกังวลอืม
ทุกคนอยากรู้ว่าใครเป็นคนร้ายทำไมก่อเหตุแบบนี้
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่ครับส่วนตัวเชื่อว่าไม่ใช่คนในพื้นที่หมู่บ้านกกอก
เพราะทุกคนอยู่กันแบบครอบครัวไปมาหาสู่กันแล้วก็เขารู้จักกันทั้งหมู่บ้านนะคะ ครับ
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นะครับ เราได้ไปถามถึงเรื่องนี้ด้วย ค่ะ
เพราะถือว่าเป็นประเด็นที่โอ้โหคนกำลังไล่สืบจากรถแบ็คโฮสีเหลืองอะ
นะคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่บอกว่าวันที่น้องชมพู่หายนะครับ
สิบเอ็ดพฤษภาคม ก็พยายามถามน้องสดิ้งลูกสาวคนโต
ว่าน้องเนี่ยหายได้ยังไงน้องหายจากตรงไหน
ซึ่งสดิ้งบอกแม่ว่าน้องหายใต้ต้นมะม่วง น้องเนี่ยนั่งเล่นเก็บมะม่วงใส่หลุมตรงนี้
ต้นมะม่วงที่บ้านน้าตายนะฮะ เนี่ยฮะ แล้วแม่เนี่ยก็เดินไปที่ใต้ต้นมะม่วง
หน้าบ้านของน้าตายนะฮะซึ่งคือน้องสาวของแม่
จุดที่น้องชมพู่หายก็มองไปที่หลุมนะ
เพราะสดิ้งบอกว่าน้องมาเล่นเก็บมะม่วงใส่หลุมอยู่แต่ไม่เห็นรถแบ็คโฮ
หรือรถของเล่นคันอื่นสักคันนะฮะอันนี้แม่น้องชมพู่ยืนยันนะครับ
แม่น้องชมพู่บอกว่าวันนั้นเห็นแต่ลูกมะม่วงอยู่สองสามลูกอยู่ในหลุม
เพราะฉะนั้นคิดว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะมีชาวบ้านเห็นรถของเล่นอยู่ภายในหลุม
ในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม

ส่วนน้องสดิ้งนะครับยืนยันกับเราว่า
ภาพสุดท้ายนะฮะที่เห็นน้องชมพู่
ก็คือเห็นน้องสาวเนี่ยกำลังเอาลูกมะม่วงใส่หลุมดินที่ใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้านน้าตาย
ซึ่งหลุมดินที่น้องชมพู่เอามะม่วงมาใส่เนี่ยอันนี้น้องชมพู่ไม่ได้ขุดเองนะฮะ
สดิ้งพี่สาวบอกว่าเป็นหลุมที่เจ้าซูโม่สุนัขแถวบ้านมันขุดเอาไว้
พอรู้ว่าน้องหายตัวไปตอนนั้นก็วิ่งมาดูที่ต้นมะม่วง
ซึ่งไม่มีรถแบ็คโฮลอยู่ในหลุมอะไรเลยนะครับแถวแถวใกล้เคียงต้นมะม่วงเนี่ยก็ไม่มี

น้องมานั่งเล่นอยู่ตรงนี้ค่ะน้องเก็บมะม่วงอยู่ตรงนี้ค่ะ
แล้วมาดูแล้วมีรถแมคโฮบ้างไหมครับ?

ไม่มีค่ะไม่เห็นพวกชาวบ้านเขาก็มาถามว่าน้องอะหายตรงไหนน้องเล่นตรงไหนแม่ก็มา

ไม่เห็นค่ะบริเวณต้นมะม่วงก็เยอะค่ะแต่ว่าน้องมาเก็บมาสองสามลูกค่ะ

เห็นลูกมะม่วงไหมครับ เห็นค่ะ
แต่ในหลุมมีลูกมะม่วงสองสามลูกแต่ไม่มีรถ
มีแมคโครไม่มีอะไรรถบรรทุกดิน

ค่ะไม่มีของเล่นอื่นเลยมีแต่มะม่วง
จากน้องสดิ้งกับคุณแม่ที่อยู่ที่บ้านแล้วเนี่ยถ้าจะเอาชาวบ้านที่อยู่ใกล้ที่สุดเนี่ย
จะมีช่างวายคนหนึ่งนะฮะช่างวากับช่างโด่ง
เขามารับจ้างทำไม้อยู่ตรงหน้าบ้านนายแอ๋มค่ะบ้านนายแอ๋มเนี่ยอยู่แบบอื้อหือ
ใกล้แค่ไม่ถึงร้อยเมตรอะกับบ้านน้องชมพู่อะ
ช่างวาบอกว่าช่วงที่น้องชมพู่หายตัวไปตอนนั้น
เขาก็ไปเดินหาแถวต้นมะม่วงเหมือนกันนะ
แต่ว่าชาวบ้านก็ไปหลายคนก่อนแล้วนะครับเท่าที่จำได้สำหรับตัวเขา
เขาไม่เห็นรถแบ็คโฮนะฮะแต่ก็แปลกใจอยู่เหมือนกัน
ที่มีคนเห็นแต่คนที่เห็นเนี่ยก็มีอยู่ไม่กี่คน
ใต้ต้นมะม่วงนี่คิดว่า ไปนะแต่ก็ไปหลังจากคนเยอะแล้ว
เห็นไหมฮะรถแบ็คโฮไม่เห็นครับช่วงนั้นคนก็มุงกันเยอะแล้ว
แต่สังเกตว่าไม่เห็นรถแคลไม่เห็นของเล่นเด็ก
ไม่สังเกตดูขนาดนั้นหรอกแค่มองผ่านผ่านไปก็ไม่เห็น
อ่าทีนี้นะคะเราจะมาสรุปในประเด็นเรื่องของรถแบ็คโฮ
เด็กเล่นสีเหลืองนะคะที่เจ้าหน้าที่ไปพบในวันที่สิบหก
พฤษภาคมใกล้ใกล้กับจุดที่พบศพน้องชมพู่
ห่างกันประมาณสามร้อยเมตรนะคะตกลงแล้วมีใครเห็นรถแบ็คโฮคันนี้
ในช่วงวันที่น้องชมพู่หายไปวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
ใครเห็นบ้างเห็นช่วงกี่โมงแล้วใครที่บอกว่าไม่เห็นบ้างเดี๋ยวเราแยก
แบบชัดเลยนะคะคนที่เห็นแล้วก็ยอมให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะคะมีสองคนนะคะป้ายอม กับชาวบ้านผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่เราไปสัมภาษณ์มา
สองคนนี้ยืนยันว่าวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมหลังจากน้องชมพู่หายตัวไป
ยังเห็นอยู่เลยรถแบ็คโฮคันสีเหลืองรถเด็กเล่น
อยู่ที่ใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้านน้าตาย ส่วนคนที่บอกว่าไม่เห็น
ส่วนใหญ่ก็เป็นครอบครัวของน้องชมพู่นะคะ พ่อแม่พี่สาวน้าตายน้าเสริม
ไม่มีใครเห็นเลยค่ะนอกจากนี้ก็มีในหา
ดนตรีก็เป็นญาติฝั่งพ่อของน้องชมพู่ที่มาให้กำลังใจที่บ้าน
หลังรู้ว่าน้องชมพู่หายไปเพื่อนบ้านก็บอกไม่เห็นเหมือนกัน
ช่างวาค่ะช่างที่ไปทำงานอยู่ข้างบ้านน้องชมพู่ก็บอกไม่เห็น
ครับ ส่วนแม่และย่าของน้องอาชิและนางดอนชาวบ้านกกอก
ก็บอกว่าไม่เห็นส่วนป้าแตนภรรยาของลุงพล
แตนเป็นป้าแท้ของน้องชมพู่เลยอะนะก็บอกว่าไม่แน่ใจนะคะ
เพราะว่าตอนที่รู้ว่าน้องชมพู่หายไปเดินไปไม่ถึงหน้าบ้านน้าตาย
แต่หลังจากช่วยตามหาน้องชมพู่แล้วกลับมาที่บ้าน
ก็ไม่เห็นรถแบ็คโฮลเหมือนกัน ครับ มันมีเรื่องหนึ่งที่เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะต่อจิ๊กซอว์นะฮะ ค่ะ
ก็คือเรื่องช่วงเวลาของบุคคลต่างที่อยู่ในพื้นที่บ้านกกอก
ว่าวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ยไปจนถึงสิบสี่พฤษภาคมที่เจอศพน้องชมพู่เนี่ย
ใครทำอะไรที่ไหนยังไงกันบ้าง
ท่านผู้ชมครับมีชาวบ้านบ้านกกอกคนหนึ่ง
เขาให้ข้อมูลกับเรานะฮะ คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขไปคุยด้วยนะครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่เขาให้ข้อมูลกับเรานะจะมีความน่าเชื่อถือแม่นยำมากน้อยขนาดไหนอะไรยังไง
ตำรวจอาจจะต้องไปไล่สืบสวนสอบสวนต่อนะครับ
แต่เขาบอกเราว่า สิบเอ็ด พฤษภาคม หลังจากที่ได้ข่าวว่าน้องชมพู่หายตัวไปเนี่ย
ก็ไปช่วยค้นหาด้วยแต่หายังไงก็ไม่เจอนะครับ
วันนั้นก็เห็นพ่อกับแม่น้องชมพู่ก็ช่วยหา ขึ้นเขาไปหานะครับ
ไปด้วยกันตั้งแต่หนึ่งทุ่มถึงตีหนึ่ง ต่อจากนั้นนะครับสิบสองพฤษภาคมวันรุ่งขึ้น
ประมาณแปดโมงเช้าเขาก็เป็นห่วงนี่ฮะเขาก็เอาหลักฐานให้คุณกิติศักดิ์ดู
ติดูว่าเนี่ยเขาก็โทรไปถามแม่น้องชมพู่นะ
เพื่อจะถามว่าเออเป็นยังไงบ้างเจอไม่เจออะไรยังไงเห็นไหมฮะ
พฤษภาคมประมาณแปดโมงเช้า แต่ติดต่อได้บ้างติดต่อไม่ได้บ้าง
จนสามารถติดต่อกันได้เนี่ยนะฮะ ก็คือประมาณแปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีสิบสองพฤษภาคม
นี่ฮะหลักฐานทางโทรศัพท์นะครับซึ่งตอนนั้นพอแม่น้องชมพู่รับสายเนี่ย
เขาก็ถามไปว่าเออตอนนี้อยู่ที่ไหนล่ะแม่น้องชมพู่บอกว่าโอ้โหนี่ยังไม่ได้นอนเลย
เพราะว่าเป็นห่วงชมพู่กันมากก็เลยออกมาตามหากับพ่อน้องชมพู่อีก
ชาวบ้านคนนี้บอกว่าตอนที่คุยกันเนี่ยนะ ท่านผู้ชมคุณเขียนมาสอน
เขาได้ยินเสียงแม่น้องชมพู่เนี่ยเหมือนกับเดินเหยียบใบไม้
เสียงเดินเหยียบใบไม้ก็เลยถามแม่น้องชมพู่ว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนเนี่ย
แม่น้องชมพู่ตอบกลับมาว่าอยู่บนภูเหล็กไฟ
ตอนนั้นเธอบอกว่าเธอก็คิดว่าเออสงสัยพ่อกับแม่น้องชมพู่คงเป็นห่วงลูกอะ
ก็เลยขึ้นไปถึงนู่นภูเหล็กไฟคงจะไปดูลูกสาว
ว่าจะไปหลงอยู่แถวนั้นหรือว่าใครพาไปอะไรยังไงหรือเปล่า
แต่ทีนี้สิ่งที่เขารู้สึกผิดปกติก็คือว่า สิบสอง พฤษภาคม
แม่น้องชมพู่บอกว่าอยู่ที่ภูเหล็กไฟหลังจากนั้นอีกสองวัน
มีคนพบศพน้องชมพู่ที่ภูเหล็กไฟแล้วพ่อกับแม่น้องชมพู่
ก็ไม่ยอมขึ้นภูเหล็กไฟและไม่ขึ้นอีกเลย
อันนี้เขาบอกว่าเขารู้สึกตั้งข้อสังเกตนะ
ส่วนในประเด็นเรื่องเจอรถแบ็คโฮลบนภูเขาอะไรพวกนี้เนี่ย
เขาบอกว่าเขาก็แปลกใจอยู่เหมือนกันนะว่าทำไมมันไปเจอบนภูเหล็กไฟ
ที่เราโทรเนี่ยเราโทรไปตอนเช้าวันที่สิบสองค่ะ
เราไม่รู้ว่าเขาขึ้นไปตีสองตีสามแต่ว่าช่วงที่เราโทรคุยกันอะ
เขาแค่บอกว่าเขาเขาไม่ได้นอนเขานอนไม่หลับ
ก็เลยขึ้นมาหาลูกค่ะ

จากนั้นเราเราก็ได้ยินเสียง

เสียงเหมือนใบไม้เหยียบใบไม้แห้ง

เอ้า ตอนนี้เจ้าอยู่ไหน

อยู่ข้างบนคือนอนไม่หลับนอนไม่ได้ทั้งคืน

เอ้าขึ้นไปกับใคร ขึ้นมากับพ่อสดิ้งตอน
ตอนช่วงเราไปหาน้องนี่คือคือเราไม่เห็นรถแม่ครูบนภูเขาไง
แล้วจู่รถแม่โคมันก็ไปโผล่แล้วก็เราก็แปลกแปลกอยู่เหมือนกัน
แต่ว่านี่เป็นข้อมูลที่เราได้ฟังมานะ
ค่ะ จะจริงไม่จริงอย่างไรก็ต้องรอถามคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เขาด้วย
วันนี้ทีมข่าวของเราก็ยังอยู่ที่บ้านของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นะคะ
ก็คืออยู่ตั้งแต่มีข่าววันแรกเนี่ยห้าสิบสองวันก็อยู่ที่นั่นคุยกับคุณพ่อคุณแม่ทุกวัน
วันนี้ค่ะพ่อกับแม่ของน้องชมพู่รวมถึงช่างวาค่ะ
ไปที่ร้านเต่างอยหลังคาเหล็กในอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะคะ
ไปซื้อหลังคาใหม่แล้วก็กลับมาต่อเติมหลังคาที่บ้านเนี่ยค่ะ
ช่างวากับนักข่าวที่อยู่ที่นั่นก็ช่วยกัน

พ่อของน้องชมพู่บอกว่าก่อนหน้านี้ขึ้นโครงหลังคาเอาไว้แล้ว

เพราะว่ามาเกิดเรื่องของน้องชมพู่ซะก่อนก็เลยหยุดไป

ก็เลยต่อเติมหลังคาให้เสร็จนะคะ
เหมือนที่พ่อกับแม่ของน้องชมพู่เคยบอกว่า

ตอนนี้ก็ปรับปรุงบ้านแล้วหลังจากหยุดไปนานเลย
ตั้งแต่มีคดีของน้องชมพู่นะคะ
ส่วนเรื่องต่างที่เขาพยายามไล่
สอบถามสอบหาสืบสวนอะไรกันอยู่เนี่ย

พรุ่งนี้ก็วันที่ห้าสิบสามแล้ว